คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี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
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญของเราพร้อมเป็นที่เรียบร้อยไปพบกับเขากันเลยครับยินดีต้อนรับพี่มานะครับสวัสดีครับพี่มานะ ครับสวัสดีครับพี่แจ็ค เพิ่งได้คุยเพิ่งได้เห็นหน้าค่าตากันวันนี้เท่มากพี่ แล้ววันนี้พี่มานะมาพร้อมกับเรื่องที่ต้องบอกว่าตรงตัวเลยครับเด็กวัดเจอผี ขอบคุณมากครับ ครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของพี่มานะเอง เป็นประสบการณ์

เป็นคนรับน้าตุ้มมาเลี้ยงดูครับตอนนั้นผมยังไม่เกิดมีแต่คุณแม่ที่เกิดคราวนี้ณตุ้มเนี่ยพอมาอยู่กับยายผินมีคนมาทักว่าเด็กคนนี้ไม่รอดนะคือเหมือนกับจะเป็นหมอดูอยู่ที่ฝั่งนู้นนะยายปิ่นแกขายตัวอยู่ที่ท่าเรืออ่าท่าเรือข้ามฝากนะแล้วหมอดูก็ทักว่าเด็กคนนี้นะต้องพาไปหา
กุเวรนะ ฝากให้เป็นลูกท่านแค่เนี้ยคือยายผินแกสงสารเลย เพราะงั้นเวลาเวลาเด็กคนนี้จะทำอะไรจะเล่นอะไรจะโดนห้ามไปหมด อะอย่าเอาถุงร้อนมาเล่นนะมันเป็นถุงใส่บาตร คือไม่ให้ไม่ให้อะหนังกระติกนี่ก็อย่าเล่นนะก็เอาไว้มัดถุงใส่บาตรหม้อนั่นก็อย่าเล่นเอาไว้ทำกับข้าวใสอืม อืม อืม่บาตรอย่าไปเล่นริมน้ำอย่าไปเล่นในวัดอย่าไป

ธนนะ มันก็จะประมาณว่ามีวัดอยู่ใกล้ๆกัน สามสี่ วัด คือถ้าท่านเคยนึกถึงแบบ สมัยก่อนนะ อ่า บางกอกน้อย บางกอกใหญ่อะไรพวกเนี้ย ห้าสิบปีที่แล้วอะ อืม
มันจะไม่มีอะไรเลยยังเป็นถนนลูกรังเป็นโคลนเป็นแบบเป็นทุ่งอะไรลักษณะนี้โอ้
น้าตุ้มก็ออกจากป สี่จากโรงเรียนเดิมนะแล้วก็ไปป หกเออป ห้า ป หก ป เจ็ด
ที่โรงเรียนนั่นแหละใกล้ๆกับวัดติดกับวัดเลย ที่วัดเนี่ย มันจะติดคลองเล็ก
พระที่นี่ก็พายเรือออกบิณฑบาตด้วย แล้วตอนฝนตกเนี่ยนะท่านลองนึกถึงนะ ครับ
ไม่ต้องพูดถึงเลย ที่นี่มีป่าช้า แล้วป่าช้าที่นี่ก็ติดคลอง
เวลาน้ำท่วมน่ะ มันก็จะตุ๊บป่องตุ๊บป่องจะมีหัวกะโหลกลอยแล้ว
คือแบบที่ยังไม่ได้เผาอะ พวกปลาหลงปลาไหลก็จะชุกชุม
โดยเฉพาะบริเวณก็ตัวจะอ้วนๆหน่อย กลับมาเรื่องของน้าตุ้ม ครับ
น้าตุ้มเนี่ย แกเป็นคนที่ค่อนข้างสนอยากรู้อยากเห็น
และที่สำคัญคือ แกไม่กลัวผีตั้งแต่เด็กแล้ว
แต่อยากรู้อยากเห็น แล้วมา แกมาโดนเอาเรื่องแรกเนี่ย
ในตอนที่คุณยาย พาน้าตุ้มไปฝากหลวงตา
วันแรกที่พาเขาไปยายก็พาเด็กชายตุ้มไป
ซุ้มหน้าประตูเป็นซุ้มเก่าๆวันนั้นมีสวดพานยักษ์กัน ครับ
มันมีเสียงดังเสียงสวดอะดังออกมาจากในวัด ครับ
กำลังจะเข้าซุ้มหน้าวัดแล้วน้าตุ้มเขาเล่าว่าในจังหวะนั้นนะ
ในจังหวะนั้นกำลังจูงมือกับยายอยู่เลย
แกเห็นเหมือนมีคนตัวใหญ่ใหญ่อะ หลายหลายคนอะหลายหลายคนอะ
มองเห็นเป็น ลางๆเหมือนโปร่งแสงน่ะ มองเห็นเลยว่าเป็นตัวคน ครับ ครับ
กำลังวิ่ง วู้ พุ่งออกมาจากในวัดอะแล้วพุ่งผ่านประตูวัดออกไปแล้วไปซ้ายไปขวา
เป็นตัวสูงสูงใหญ่นะวิ่งผ่านตัวเด็กชายตุ้มไป
แล้วก็หมดชุดแต่ยังสั่นต่อไง คือ อ่า
ยายเห็นอาการนะตุ้มเฮ้ยทำไมสั่นอย่างนี้เนี่ย
มาถึงวัดเอาแล้วใจใจเสียแล้วไงเข้าวัดมีอาการไม่ปกติแล้ว
เหมือนหมอดูที่ทักไว้หรือเปล่าว่าก็เลยวิ่งอุ้มพานาตุ้มเนี่ย
เข้าไปหาหลวงตาขอน้ำมนต์มารด หลังจากนั้นมาก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์
หลวงตามาตั้งแต่บัดนั้นเป็นเด็กวัดมาตั้งแต่บัดนั้น แล้วคราวนี้ อืม
แกก็เล่าว่า ไอ้ห้องที่แกอยู่นะห้องที่น้าอยู่นะนะ
ทำจากฝาโลงศพ คือสมัยนั้นมันไม่มีไม้นะ ท่านอาจจะเคยได้ยิน
ทำจากฝาโลงมันก็มีพวกฝาโลงนี่แหละไม้ที่ทำโลงนี่แหละ
ในช่วงแรกๆที่อยู่วัดก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมาก
ก็นอนกับเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วก็หมาอีกตัวหนึ่งอืม
ขอโทษทีสุนัขตัวหนึ่ง นอนในห้องเดียวกันสามชีวิต
ในห้อง เล็กๆนะทุกท่านจินตนาการเป็นไม้ห้องเล็ก
แล้วมันจะมีเสาอยู่กลางห้อง ไม่รู้หรอกว่าเป็นเสาอะไร ครับ
มีวันหนึ่งน้าตุ้มต้องขึงขึงมุ้งเอง ก็เลยเอาตะปูอะ อืม
ไปตอกทำหัวมุ้งที่เสาอันนั้นป๊อกป๊อกป๊อก ป๊อก ครับครับ
แล้วเอามุ้งอะมาเกี่ยวไว้ อะก็นอนกันไปไม่ได้เอะใจอะไร
แต่สุนัขที่เลี้ยงไว้อะ หอนทั้งคืน อืม
แกก็หลับหลับตื่นตื่นเงียบเงียบได้แล้วจะหลับ
แกก็นอนไปแล้วก็หอนอีกแล้ว แกก็บอกว่าไม่รู้หอนอะไร ครับ
พอแล้วก็มองไปในห้องมองไปรอบๆบริเวณห้องนั่นแหละ
พอมาตื่นเช้า ต้องตามพระไปบิณฑบาต
ก็จะไปปลดหัวมุ้ง แกเห็นว่ามันมีอะไรบางอย่าง
เป็นเหมือนน้ำมันไหลออกไหลออกมาจากจากจุดที่ตะปูอะ
ตอกไปที่เสาอะ แกก็ ไปแตะแล้วมาดูมันเป็นน้ำมันนะครับครับ
มันไหล ออกมามันก็แกก็ดูตามไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเออ
ใต้ใต้ใต้จุดที่ตอกอะ มันเป็นรูป หัว
ผู้หญิงผมยาวแล้วมีแต่แล้วมี คอแล้วตาโบ เออค่ะ
ขึ้นเป็นเหมือนกับรอยแกะสลักอะ เฮ้ย แล้วน้ำมันที่ไหลมันก็ไหลผ่านหน้าไป
เออ ก็ตกใจแกก็ตกใจกันก็วิ่งไปที่กุฏิหลวงตาบอก
หลวงตาครับหลวงตาครับทำไมมีน้ำมันออกมาจากเสาเนี่ย ครับ
หลวงตาก็บอกว่าไปถอนมาเถอะลูกแล้วยกมือขอขมาก่อนนะ
นั่นน่ะเสาตกน้ำมัน อือหือ แกแกก็ไปถอนแกก็ไปถอน
แล้วพอถอนแกบอกว่าตอนนั้นน่ะยื้ออยู่นานนะยื้อยังไงก็ไม่ออก
ตะปูดึงก็ไม่ออกหลวงตาก็เลยมาบอกว่าขอขมาหรือยัง
ก็เลยยังไม่ได้ขอขมา แล้วตุ้มแกก็เลยก้มกราบขอขมา ครับ
แค่นั้นแหละก็ดึงพวกอะออกแล้ว แต่พอดึงน้ำมันก็ยังน้ำมันก็ยัง อืม
มีไหลอยู่นะ พอมาตอนเย็นก็แห้งไปแล้ว ครับ
แล้วรอยที่เป็นรูปผู้หญิงเนี่ยไม่มีแล้ว หายไปเลย อืม
เราก็เลยรู้ตอนนั้นว่าอ๋อในห้องเราเนี่ยมีเสาตกน้ำมันอยู่
ครับ แล้วหลังจากหลังหลังจากหลังจากเหตุการณ์นั้น
นอนห้องนี้ทีไร ไม่รู้ยังไงแกก็แกฝันเห็นแต่ผีเกือบทุกคืนอืม
ตั้งแต่ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเป็นต้นมาฝันว่ามีผีมานั่งในห้องบ้างล่ะ
ฝันว่ามีผีมานั่งอยู่บนหลังคากุฏิที่แกนอนบ้างอะ ฝันว่า เดินเดินไปมีผีบนต้นไม้มา อืม
ยื่นขออะไรอย่างเงี้ยแล้วในฝันแกก็วิ่งหนีนะ
แล้วก็ภาวะตื่นคือฝันแบบนี้จนชิน เป็นอย่างนี้เรื่อยมา ครับ
ตั้งแต่เหตุการณ์ที่ตอกตะปู คราวนี้ หลวงตาเนี่ย อ่า
เพราะไม่มีใครอยากไปไม่มีเด็กคนไหนไปด้วย
แกก็เรียก ตุ้มไปหาอะไรกินกันอะแล้วตุ้มก็จะรู้แล้ว
เพราะว่าไปหาอะไรกินกันแสดงไปรับกิจนิมนต์ไปงานสวดศพ
น้าตุ้มก็ต้องได้ขนมได้ขนมกินเพราะว่าทางไปเนี่ย
มันเป็นทางเปลี่ยวมันมีแต่ทุ่งหญ้าสูงสูงสูงสูง
แล้วก็เดินบนทางดินไปออกไปจากวัดไปที่ชุมชนไปวัดอีกวัดหนึ่ง
วันนั้นแกก็เดินไปแกเดินตามหลวงตาไป
มีกระบอกไฟฉายกระบอกหนึ่ง เดินตามหลังไป อืม
จำได้แม่นเลย แกบอกว่าวันนั้นเนี่ยมีแสงจันทร์อยู่
ทุกท่านลองนึกถึงนะครับ ด้วยความเป็นเด็กอะไฟอะ
ก็จะไม่สาดส่องอยู่ที่เดียวหรอกก็ต้องไปซ้ายทีขวาที
อะใช่ ใช่ใช่ ซ้ายที อ่าส่องที่ทุ่งบ้างอะมันไปไกลแค่ไหน
ส่องบนฟ้าส่องพระจันทร์บ้างอะไรบ้าง แก ก็ส่องเล่นซนไปเรื่อย อา ๆ
หลวงตาก็ไม่ได้ว่าอะไร ส่องไปส่องมาแกดันหันไปส่องด้านหลัง
ด้านหลังตัวเอง แกกระโดดโยงเลยก็บอกว่า
หลวงตาหลวงตามีแมวดำตัวใหญ่ตัวใหญ่เท่า ตัวใหญ่กว่าคนอีกอะตัวเบ้อเร่อเลย อา อา
กำลังมองมองมาที่น้าตุ้มแล้วกำลังเดินตามน้าตุ้มอยู่
แกกระโดดโยงไปเกาะจีวร ไปเกาะจีวรหลวงตาแล้วบอก
หลวงตาหลวงตาหลวงตาแมวยักษ์แมวยักษ์อยู่ด้านหลังแมวยักษ์อยู่ด้านหลัง
ไม่มีอะไร ตุ้ม งั้นตุ้มมาเดินข้างหน้านี่
แล้วก็ส่องไฟไปข้างหน้าไม่ต้องส่องที่อื่น

หลวง ตาเนี่ยวันนั้นเนี่ยหลวงตาเริ่มรู้แล้ว อืม
เด็กชายตุ้มเนี่ยมีอะไรบางอย่าง

คราวนี้อย่างที่บอกนะทุกท่านวัดเนี้ย มีป่าช้า อืม
แล้วป่าช้าเนี่ยเป็นที่ที่น้าตุ้มชอบไป
เออแปลกนะก็เลยถาม ว่าทำไมชอบไปป่าช้า อืม
แกบอกว่าไม่รู้มันเงียบดี
แล้วป่าช้าเนี่ย พื้นที่ของป่าช้านะครับทุกท่าน

มันอยู่ติดกับโรงเรียนพื้นที่ที่เป็นโรงเรียนครับ
แล้วมันก็จะมีพวกโต๊ะไม้ที่พังแล้ว
เก้าอี้เก่าๆที่มันเป็นผุพัง
มีแบบ เศษไม้เป็นแผ่นๆนะก็วางกองกองกองกอง ครับ
ตรงริมคลองตรงป่าช้าที่ติดกับป่าช้านี่แหละ
แล้วน้ำในคลองแล้วมันก็จะตื้นๆ
มีหญ้ามีแหนมีปลามีอะไร
เด็กชายตุ้ม อยากรู้อยากเห็น네.
ซนไงฮะเผื่อจะมีของที่อยู่ในลิ้นชักในตู้

ก็ไปเล่นกับเพื่อนเด็กวัดอีกคนหนึ่ง

ก็ลุยน้ำกันไป ลุยน้ำไปดู
ไปเจอปลาไหลตัวมันอ้วนๆก็เลยลุยไป ลุยไปเออ
ไปเจอกอโต๊ะแผ่นไม้เก่าเก่าอะ
วางซ้อนซ้อนซ้อนสุมสุมสุมสุมกัน

แถวนั้นก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวไปเอา ถังมาใส่ปลาไหลเอาไปขายกันไหม
ทำปลา ปล่อยนะ จะทำปลาปล่อย พรุ่งนี้เช้าแต่ ว่า เดี๋ยววันนี้จะมีคนมาเห็น ครับอืม อืม ๆ ๆ ค่ะ
ก็เลยนัดกับเพื่อนไว้ว่าเดี๋ยวดึกๆค่อยออกมาอีกทีหนึ่งเอาปลาไหลใส่ถังกัน
พอตอนดึก ไปหยิบถังมา เดินกันมาสองคน ถือไฟฉายอัน
เด็กชายตุ้มกับเพื่อนนะก็เดินลุยน้ำตื้นๆอะจ๋อมจ๋อมจ๋อมจ๋อม
ไปที่กองกองไม้กองเดิมนั่นแหละ ที่มีปลาผุบๆโผล่อยู่ด้านล่าง
มีปลาเยอะณตุ้มก็เอาไฟส่องนะส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ค่อยๆยก
ยกไม้อะ ยกขึ้น ยกขึ้น อะพอยก ยกมันก็ต้องยกค้างไว้ถูกไหมอะ
น้าตุ้มไอ้ตุ้มล้วงล้วงลงไป ล้วงแกก็ล้วงเข้าไปล้วงอะได้ปลามาเออเออเออเออ
หยิบใส่ถัง ได้มาได้บ้างไม่ได้บ้างเสื้อมันก็เปียกแฉะแหนเหน
ก็เต็มเลยคราวนี้ พอล้วงเข้าไปพอชักมือออกมาพอค่อยๆล้วงเข้าไป
ลึกขึ้นลึกขึ้น ชักมือออกมา มันไม่ได้มีแต่แหน ครับ
มันมีเศษผงอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเต็มเลี้ยว รู้ปุ๊บ อุ๊ยครับ เออ มันมันเหม็นเหม็นอะ มันมันกลิ่นมันเหม็นเหม็นอะ
ไอ้ไอ้ไอ้เศษเศษเนี้ยไม่รู้เศษอะไร สักพักหนึ่ง มันเริ่ม ครับ
มันเริ่มมีกลิ่นตลบอบอวนเป็นกลิ่นเหม็นเน่าอะในบริเวณนั้นน่ะ
ค่อยๆตลบอบอวนขึ้นตลบอบอวนขึ้น โครมเพื่อน ที่กำลังยกไม้อยู่ครับ
อยู่ก็ปล่อยไม้ลงแล้วก็ตะโกนเรียกชื่อไอ้ต้มแล้วก็วิ่งหนีไปเลย
อา ไอ้ตุ้มก็งงว่าทำไมทิ้งเอาไม้ทิ้งลงมาล่ะ ด้วยสัญชาตญาณอะ ครับ
น้าตุ้มสัญชาตญาณน้าตุ้มแกค่อยๆเงยหน้าขึ้นไป
มีคนแก่ผอมไม่มีลูกตานั่งยองยิ้มแบบไม่มียิ้มแบบมีแต่เหงือกอะ
อยู่บนกอไม้ที่แก กำลังเอามือล้วงน่ะกำลังนั่งยองๆอยู่ แล้วมองลงมาที่แกอ่าอ่าอุ้ยครับ ครับ
เหมือนกับมองว่าทำอะไรกันอยู่แกแหกปากร้องลั่นเลยอ้า อะไรประมาณนี้
แล้วก็ โอ้โหคือเสียขวัญแล้วอะพี่แจ๊คทุก ท่าน คือ ผมผมผมว่านะคือแกบอกว่า ค่ะ ครับ
มันไม่พร้อมที่จะเจอแบบนี้ แล้วมันเสียขวัญอย่างแรงเลย
แป๊บเดียว เพื่อนนะตุ้มที่ที่วิ่งไปอะคงคงจะไปตามพระพระเนนเน
มาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันหน่อยก็เลยมาดูว่า เห็นนะเห็นเด็กชายตุ้มนั่ง ครับ
อยู่บนน้ำตื้นๆก้นจ้ำเบ้าร้องร้องไห้อยู่ ก็เข้าไปปลอบใจกัน
แล้วก็ช่วยๆกันรื้อดูว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีกลิ่นอะไร อืม
ปรากฏว่าใต้กอเนี่ยมันมีศพลอยมันติดอยู่ เออ มันเป็นศพ
มันมันมันศพที่ไม่ครบตัวนะทุกท่าน มันเป็นศพที่โดนปลาแทะจนเละมาแล้ว ครับ
หลายวัน มันเลยมีมีมีปลาไหลปลาไหลอ้วนๆอะ ว่ายไป ยุเยี่ยนชุม เออ
ในโครงกระดูกนั่นแหละ พอเปิดมาดูแล้ว กลิ่นก็เลยคุ้งไปทั่วเลยอื้อฮือ
คือ คงจะลอยตามตามคลองมาพัดมา แล้วมาติดที่ป่าช้า ครับอืม
แล้วปลาก็เลยมารุมกินกัน โอ้โอ้โห เพราะฉะนั้นไอ้ที่ล้วงเข้าไปเนี่ย
แน่นอนคือล้วงเข้าไปโทษนะฮะ ในคนตาย คงจะล้วงเขาอ่าใช่ โอ้ย
ครับ เพราะว่าเพราะว่าแล้วตุ้มแกบอกว่าแกล้วงล้วงเข้าไปลึกๆนะ
พอล้วงออกมาปั๊บ คราวนี้มันไม่มีปลาแล้วมันมันมันเจอปลา เหมือนกันนะ อืมค่ะ
แต่จับไม่ได้เพราะมันลื่นมากแต่ออกมา ทำไมมันมีเศษผงอะ อืม
ติดเต็มแขนเลย เหมือนที่มันเป็นเหมือนกับที่มันแบบย่อยแล้วอะ
เละเละเละ เละเละ เละเต็มแขนเลยแล้วมันเหม็น เหม็นเน่า ครับ ๆ เออครับ
คราวนี้ ที่วัดเนี้ยจะมีพระอยู่รูปหนึ่ง ชื่อว่าพระรอง
กุฏิของพระรองจะเป็นสองชั้นนะจะอยู่ติดกับทุ่งหญ้ารกๆ
เป็นกุฏิไม้พระรองอะจะอยู่ชั้นสอง
และถ้ามองจากชั้นสองผ่านทางหน้าต่างออกไป ระยะหนึ่ง
ผ่านหญ้ารกๆไปก็จะเห็นป่าช้าป่าช้าเนี่ย ห่างออกไป
จะเห็นต้นมะพร้าวสองต้นที่ป่าช้าคือคือที่ป่าช้าที่วัดเนี้ย
จะมีต้นมะพร้าวสูงมากสูงปริ๊ดเลยสูงสูงพิลึกอะ ครับ
มีอยู่สองต้น แล้วพระรองเนี่ยพอรู้ว่าน้าตุ้มเจอผี
นรองก็เข้ามาหาพระพระรองก็เข้ามาหาบอกว่า ตุ้ม
อยากเห็นเปรตไหม แน่ ก็เดินมาหามาตบเลยว่า อ่า
อยากเห็นเปรตไหม ถ้าอยากเห็นเปรตนะ มากุฏิกู
ตีหนึ่งตีสองเดี๋ยวกูปลุกคือน้าตุ้มก็บอกว่า ครับ ครับ
ไอ้ตอนนั้นน่ะเออกลัวนะแต่อยากรู้ไงเพราะได้ฟัง
เรื่องเปรตมาจากผู้ใหญ่มาจากมาจากยายยายเล่าให้ฟังว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ตัวสูงอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้เราก็กลัวแต่เราก็อยากดู
ครับ คืนนั้นก็เลยไปนอนกุฏิพระรอง
อยากดูเปรตก็ไปนอน พอเวลาสักตีหนึ่งตีสอง
พระรองก็สะกิด น้า ตุ้มก็ตื่นขึ้นมาเห็นพระรองกำลังนั่ง อืมครับ
นั่งพิงฝาที่มีหน้าต่าง แล้วก็ชี้พระรองก็ชี้ชี้ไปที่อ่า
รอยแตกของไม้นะ นะรอยแตกของไม้แล้วก็มีแบบเหมือนกับเอาสกรูมา ครับ
หมุนหมุนให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยมาชี้มาดูมาดู แล้วตุ้ม แกก็ อ่า ชี้ ไปไปไปส่องดูดิ
ไปส่องดูดิ เออ เออเออเออเออ มามานี่มานี่มาดูนี่มานี่มา นี่มาดู
น้าตุ้มแกก็ค่อยๆนั่งขัดสมาธินะขัดขัดขัดสมาธินะแล้วก็ก้มลงไป
มองมองผ่านรูเข้าไป ครับ แกว่าไงมะ เห็นเว้ย อืม ครับ
เห็นจริง ๆตัวผอม สูงมาก แบบเก้บอกว่าจำได้จนถึงทุกวันนี้ว่า ค่ะ อา
ว่าเป็นลักษณะไหน ยังไงยังไงมันก็ไม่ใช่ต้นไม้ เพราะเห็นสองตน อืม ครับ
เดินอยู่ ต้นไม้จะเดินได้ยังไง สูงกว่าต้นมะพร้าวสองต้นที่อยู่ที่ป่าช้าอีก อืม
ครับ ถามว่าเห็นเป็นรูปร่างไหมเห็น แขนขายาวไม่ใส่อะไรเลย
น้าตุ้มแกก็นั่งดูอยู่นาน แกก็พึมพำอืม
เหมือนที่ยายเล่าให้ฟังเลยนะมีอยู่จริงด้วย อือ ๆ
พระรองก็หันมาถามหันมาก็หันมาบอกว่าเป็นไง
ชัดไหมมึง มึงอะชอบไปเล่นที่ป่าช้าระวังให้ดี อ่า
มันจะเจอของดีเข้าสักวันหนึ่ง อันนี้เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจ
ผมจะบอกว่า น้าตุ้ม มีอีกไหม วันไหน เอ่อ อ่า
หมดโควิดแล้วอะไรแล้วเดี๋ยวพาผมไปหน่อยสิ
ผมอยากไป ดูเหมือนกัน ก็คุยอยู่แกบอกว่า ภาพนั้นเนี่ย อ่าอ่าค่ะ
ยังติดตาเห็นจนถึงทุกวันนี้ อืม คือน้าตุ้มเนี่ย
แกชอบไปอยู่ป่าช้าตอนเย็น ๆนะพี่แจ๊คต้องมาฟังครับ
แล้วพอเลิกเรียนเนี่ย แกชอบไปเล่นที่ศาลาแถวนั้น
ผมถามว่าไม่ กลัวเหรอก็กลัวนะแต่ชอบไปไม่รู้เป็นอะไรอืม
พอตอนเรียนเนี่ยก็จะกลับมาที่วัดแล้วก็ ไปเล่นกระดานดำที่พวกเณร
เขามีเอาไว้เรียน ไป เล่น กระดานดำไปตั้งโจทย์เลขกันอะไรกันอืม อืม
บางวันเพื่อนเด็กวัดก็กลับมาก็มานั่งเล่นด้วยกันแถวนั้น
คราวนี้ที่ป่าช้าเนี่ย มันมีเนินดินฝังศพถูกไหมครับ อื
และอย่างที่ผมบอกอะที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันมีต้นมะพร้าวอยู่สองต้น
ที่ สูงพิลึกพิลึกสูงมากๆเลย นะ น้าตุ้มกับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ
ก็คุยกันบอกว่า มองขึ้นไปข้างบน อะไอ้ลูกมะพร้าวเนี่ย
น่าจะเอาลงมากินนะ แกสอง น้าตุ้มกับเพื่อนก็หาทางว่า อืม
เอ๊ะทำไงจะเอาลงมากินเพราะมันสูงมากก็พยายามกัน
พยายามไปพยายามมาช่วยช่วยกันขึ้นอะช่วยกันหาทางปีนขึ้นมา
สุดท้าย ก็เอาลูกมะพร้าวลงมากินได้ลูก ก็เฉาะกันแล้วก็กิน ครับ
พูดดื่มน้ำมะพร้าวนะ แม่แกบอกมันหวานหวานมันหวานเจี๊ยบเลย
ชื่นใจจริงๆเลยครับ น้าตุ้มแกก็เลยเอาลูกมะพร้าวเนี่ย ครับ
วิ่งไปหาพระรอง พระพระพระพระ น้ำมะพร้าวเนี่ย หวานเจี๊ยบเลยนะ อา
แล้วเอาจากไหนมา ก็เอามาจากต้นมะพร้าวที่ป่าช้าสองต้นนั่นไง
ครับ อ๋อเหรอ สบายแล้วมึงทำไมอะ น้ำเหลืองผี อะไรนะ พระ อ่า อ่า
มึงคิดว่าน้ำมะพร้าวที่ป่าช้ามันจะหวานได้ยังไงมันมีอะไรฝังอยู่ในดินอ่า
มึงคิดดิ ที่มึงกินน่ะ มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองของผีครับ
คือสมัยนั้นเขายังเขาเขาไม่เผาศพใช่ไหม
เขาก็เก็บเอา ไว้แล้วเผาทีเดียว อืม
พระรองบอกสบายละมึงน้ำเหลืองผี เป็นไงบอกแล้วว่าอย่าไปเล่นที่ป่าช้าเป็นไงล่ะเจอ ดีเขาจนได้เออ

คราวนี้ เรื่องที่ป่าช้าก็ยังไม่จบแกก็จะไปเล่นอยู่นะอยู่มาวันหนึ่งนะ
แกกำลังเล่นอยู่คนเดียวไม่มีใคร มันมีเสียง ในป่าช้าที่มันที่ที่มันมีเนินดินแล้วมีฝังศพแล้วมีสังกะสีครอบไว้โครม แกก็ หันไปดูครับ อืม อืม
ไอ้เพิงสังกะสีอะ ที่มันบังฝนไว้อะมันล้มลงมาแล้วก็โลง ศพเก่าๆที่มันผุแล้วอะ มันก็ ล้มโคร่มลงมาครับ
ศพพวกกระดูกหรืออะไรพวกนี้มันก็ตกลงมาคราวนี้มันก็มีพวก เหรียญเหรียญเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทอะไรพวกนี้ เหรียญบาทเหรียญห้าบาทเนี่ยมันตกตกตกเต็มไปหมดเลยอือๆๆ
เหมือนกับเหมือนเงินปากผีใช่ไหมครับ หรือ ไม่ก็ อะไรที่เอาไว้ซื้อที่ในโลงศพนะ ครับครับ
น้าตุ้มก็เข้าไปดูโอ้เห็นเหรียญเยอะแยะเลยก็วิ่งไปหาหลวงตา อืม
หลวงตาครับหลวงตาครับ ที่ป่าช้าเนี่ย มีเหรียญห้าบาทเหรียญบาทเต็มไปหมดเลย
ผมขอได้ไหมครับ หลวงตาก็บอกว่า จะขอก็ขอขมาก่อนละกันบอกเขานะอืม
อยากอ่าผมอะมาอยู่วัดนี้ผมมาเรียนอยากขอเงินไปซื้อขนมกินบอกเขาก่อนก่อน ที่จะหยิบ อืม
ตอนเย็นๆเนี่ย ที่วัดอ่าที่คลองเนี่ย มันก็จะมีคุณตาคนหนึ่ง
พายเรือมาตามคลอง มาจากสวนข้างใน พายมา ไปซื้อโอเลี้ยงที่ตลาด อืม
แล้วก็พายกลับมา น้าตุ้มก็เอาแล้ว วิ่งไปเอาตังค์มาสิบบาท ครับ
ยกมือไหว้ขอโทษนะครับขอเงินไปซื้อโอเลี้ยงหน่อยนะครับ
แล้วก็หยิบเงินไปสิบบาท ฝากคุณตาพายเรือคนเนี้ยไปซื้อโอเลี้ยงมาด้วย
แล้วก็นั่งรออยู่ที่อ่าริมริม ริมคลองนั่นแหละ กินวันละถุงวันละถุงวันละถุง
ไม่บอกใครด้วยว่าเอาเงิน มาจากไหน พอทำอย่างนี้มาหลายวันเข้าอืมอืม
มีอยู่วันหนึ่ง น้าตุ้มกำลังจะเอาเงินให้คุณตาท่านเนี่ย
แต่คุณปกติคุณตาเนี่ยจะไม่มาจอดจอดเรือแล้วมาคุยกับเด็กชายตุ้มหรอกครับ
วันนี้มามามามาจอดเรือแล้วมาคุยคำถามแรกที่ถามเด็กชายตุ้ม
ตุ้ม มึงไปเอาเงินมาจากไหน ทำไมล่ะครับ อืม
คือกูพายเรือไปเนี่ย มีคนมาทักว่ากูรับใครมาด้วย
คือมาหาว่าคุณตาคนเนี้ย รับจ้างส่งคนไปตลาด
ร้านโอเลี้ยงเนี่ยเขาเห็นคุณตาพายเรือมา
แต่ก่อนมาคน เดียว แต่หลังๆระยะหลังๆทำไมถึงมีคนซ้อนมาด้วย อืม
นั่งมา ด้วยกับแกแล้วมาขึ้นที่ท่าแล้วก็หายไปเลยครับ
แล้วก็เลยคิดว่า แกไปรับคนมาจากในสวนมาอ่ารับจ้างรับส่ง
คนแกก็ถามอะไอ้ตุ้มเอาตังค์มาจากไหนทุกท่านพอรู้เท่านั้นแหละครับ ครับ อืม
คุณตาแก ก็ตะโกนด่าเลยไอ้ตุ้มมึงเนี่ยทำให้ กูโดนผีหลอกอยู่ได้ อ่า อ่า
ก็ตบกระโหลกเลยแล้วก็บอกไม่แวะ แล้วก็ไม่แวะคุยกันไม่แวะไม่แวะรับไม่แวะ
ฝาก รับฝาก ซื้อโอเลี้ยงอีกเลย อ่า อ่า
คือมันมีคนเห็น คุณตาท่านเนี้ย มีคนติดมาด้วย นั่ง มาด้วยครับ อืม ครับ
แล้วก็นั่งเรือไปจนถึงท่าที่ตลาดจากนั้นก็ หายไป อืม อืม
คิดว่าคงจะเป็นคนที่นะ เจ้าของเหรียญแหละ
เจ้าของเหรียญนั่นแหละ อืม ๆ ๆ ครับ
วีรกรรมเยอะแกก็ซนอยู่อ่า
คราวนี้พอแกโตเป็นหนุ่ม นะคือคือแกก็บวชที่วัดนี้นะครับ
แต่ว่า บวชตอนบวชเนี่ยไม่เจอ มาครับ
เพราะว่าตอนบวชเนี่ยแกบอกแกตั้งใจมากแก ถู อืม
พื้นพระอุโบสถทุกวัน แล้วก็มาเจออีกทีหนึ่งตอนหลังจากบวช
ตอนนั้นก็เป็นนุ่มแล้วแหละมีมอเตอร์ไซค์ขับแล้ว
แต่ก็ยังคงไปไปมามาเป็นธุระให้หลวงตาอยู่
มีครั้งหนึ่ง เพื่อนแกอยู่ที่วัดนี้
ก็โทรไปหานะตุ้มตุ้มวาน รบกวนขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งกูหน่อยที่อ่าอีกอำเภอหนึ่ง
ก็เลยมารับเพื่อนที่ที่วัดแห่งเนี้ย ไปอีกวัดหนึ่ง
วัดปลายทางเนี่ยวัดที่ปลายทางเนี่ยมันจะมีทางสามแพร่ง
มันก็จะมีไปวัดทางเหนือไปวัดทางใต้
ตุ้มก็เลยจอดส่งตรงทางสามแพร่ง
โชคดีเพื่อน อะแล้วก็ หันหัวกลับ
ทุกท่านคนพี่แจ็คคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยจะรู้ใช่ไหม อืม
เวลามีใครมานั่งซ้อนท้ายเรา ครับ

แกรู้สึกว่าเหมือนมีใครมานั่งซ้อนท้าย
กึกเอาแล้ววะ ครับ
ใครวะมานั่งซ้อนท้าย
อืมคือด้วยความที่แกเจอผีบ่อย

อ้าว จะไปไหนล่ะ

แล้วแกก็ออกรถ ครับ
ทาง อืม พอถึงไฟแดง ติดไฟแดงมันก็มีรถเก๋งอีกคัน
หนึ่งมาขนาบข้างๆปึ๊บมาขนาบข้างๆแกรู้สึกว่าเหมือนมีคนลงจากมอเตอร์ไซค์ แก ครับ อืม
ก็เลยหันไปมองด้านด้านข้างที่มีรถเก๋งจอดอยู่ ไปมอง อืมอืม
ที่กระจก แกเห็นคนตัวทุ่มท้วมใส่เสื้อ เชิ้ตแขนสั้นเห็น ครับ
แต่ตัวไม่มีหัว มองผ่านกระจกรถที่สะท้อน กำลัง ลงจากมอเตอร์ไซค์ อ่า
แก แล้ว เดินหายไปข้างหลัง น้าตุ้มก็พูดว่าอ้าวถึงแล้วเหรอ โชค ครับ
ดีนะ ไปละ ไฟเขียวพอดีคราวนี้แกก็บึ่งเต็มที่เลยหนี อ่า
เลยแก แกกลัวว่าเดี๋ยวจะมีใครมาอีก นี่เป็นประสบการณ์ของแก ครับ
ฮะ เรียก ว่าเป็นคน ที่ มี วีรกรรมเยอะ แน่นอน ว่าคนสมัยก่อนน่ะอะถ้าย้อน ท่านตั้งแต่เด็กอยู่ วัด ใช่
เวลากลับไปประมาณสักห้าสิบปี ตัดเรื่องของเทคโนโลยีตึกลาบ้าน
ช่องออกไปให้หมดเลย ผมเนี่ยจินตนาการไม่ออกแน่ๆเพราะว่ามันห้า ครับ
ปีแต่ถ้าจะหลับตาและจินตนาการแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
มันคือป่ามันคือคลอง มันคือชนบทธุรกันดาลเพราะฉะนั้นเรื่องเล่า ใช่ใช่
ต่างที่มันเกิดขึ้นกับพี่น้าลุงลุงตาตาทั้งหลายแหล่ใน
อดีตที่เขาเจอผีกันเนี่ยผีออกมาเป็นตัวเลยนะฮะ ออกมาให้ ครับ
เห็นจัดเลยว่าเนี่ยผี เนี่ย มามาแหกอกควักไส้ ใช่
มาแสดงตัวตนให้เห็นไม่เหมือนกับยุคนี้สมัยนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีความน่ากลัวด้วยบรรยากาศ
ความน่ากลัวด้วยการปรากฏตัวของผีในยุคนั้นสมัยนั้น ฟังกี่ครั้งก็สนุก เออ ครับผม
และเป็นเรื่องเล่าที่มันเกี่ยวข้องกับวัดกับป่าช้าฟังกี่ครั้งก็สนุก นะฮะ ครับผม
ได้ครับพี่มานะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของน้าตุ้ม ครับผม
แกบอกว่า ยังมี ใช่แกบอกว่า ยังมีอีกแต่ว่าเดี๋ยวต้อง รอรอให้แบบช่วงนี้ซาซาก่อน ที่เขาเล่าเรื่องนี้ อืม ครับ
เดี๋ยวจะไป นั่งคุยกับแก ถามแกว่าแกยังทำอะไรอยู่ที่ไหนแกบอกว่า ครับอืม ครับ
ก็ยังเกี่ยวข้องกับวัดนี่แหละก็คือ ขายพระขายพวกเครื่องทำบุญเครื่องสังฆทาน อืม
ออกมาจากวัดเนี้ยวัดที่แกเคยอยู่ตอนเด็กเนี่ย แล้วก็อยู่ตรงข้ามวัดเลย ครับ
ก็ยังอยู่ที่นี่อยู่เดี๋ยววันไหน ถ้ามีโอกาสไปเจอตัวแกเดี๋ยวได้ได้นั่งคุยกันมีเรื่องอะไร แปลก ฮะ
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่ออีกครับ ได้ครับค่อยๆมาอัปเดตกันนะพี่มานะนะ ได้ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่มานะมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณครับ ครับผม ครับขอบพระคุณมากครับ
แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราแบบพี่มานะแบบนี้
หวังว่าเราคงจะได้พบกันในสถานีผีดุของเรานะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยครับ
สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบในการฟังชมประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบพรีเมียร์ที่แรกที่นี่คือทาง YouTube ไทยรัฐของเรานั่นเอง
และยังไม่จุใจพอเรายังเพิ่มวันครับวันเสาร์วันอาทิตย์ห้า
ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ติดตามรับชมกันได้ สาม วันติด
กับเรื่องผีผีของเราครับและในค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
เจอเจอกันใหม่อีกทีนึงครั้งหน้าเรายังคงมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ให้กับทุกท่านนั้นได้ติดตามรับชมกันเหมือนเดิมวันนี้ผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีพร้อม
ทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนส่งคุณผู้ชมทุกท่าน
เข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดี
ผีไม่หลอกทุกท่านสวัสดีทุกคนครับขอบคุณพี่มณะด้วยนะครับ

สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานี
ผีดุกับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับซึ่งแน่นอน
นะครับว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อม
วงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดา
นักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลที่จะทยอยมามอบความตื่นเต้นให้
กับคุณผู้ชมนั้นทุกค่ำคืนของวันศุกร์แบบนี้ครับและใน
ครั้งนี้ครับแขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของ
เรานั้นนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับหนึ่งในผู้เล่าเรื่อง
ครับ สวัสดีครับ เราเพิ่งได้คุยกันเป็นครั้งแรก เอ้ย เจอกันเป็นครั้งแรก เจอครั้ง
แต่ส่วนมากเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์

ตอนนั้นก็ระทึกตื่นเต้น

ชนิดหนึ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่

เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ของผีที่คุ้นหูคนไทยเป็นอย่างมาก

เรื่องของเปรตณเสริม

คือหมายถึงว่าท่านเล่าเรื่องนี้ให้กับคุณเซเว่นฟัง

ก็เดี๋ยวเกริ่นก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ ได้ครับ
คือตอนนั้นแต่ย้อนกลับไปตอนนั้นผมอายุประมาณสักสิบ
ตอนนั้นก็เรียนปวช ต้นปีหนึ่งแล้ว

ทีนี้พ่อพ่อผมก็เห็นว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ
ชอบฟังเรื่องผีมากว่าวันทุกวันศุกร์
ผมจะมารวมตัวกันแล้วเพื่อน

ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เขาบอกว่าย้อนกลับไปตอนนั้นในปี
ตอนนั้นพ่อพ่อผมอายุประมาณสิบขวบครับ อืม
แกก็ในในระแวกบ้านเนี่ย
ก็จะมีเพื่อนร่วมแก๊งแกอยู่สามสี่คน
แล้วก็จะมีเป็นลูกพี่
ลูกน้องคนหนึ่งชื่อน้าเสริมครับครับในวัยนั้นอะเด็กวัยนั้นนะครับ
แล้วก็บ้านอยู่ติดวัด บ้านย่าผมจะอยู่ติดวัด
ทีนี้ในเด็กวัยนั้นในยุคก่อน
กิจกรรมของเด็กก็จะไม่มีอะไรมากครับนอกจากเตะบอลมั่ง
ยิงนกตกปลา โซนตามภาษาเด็กครับ
ทีนี้มันมีมันมีอยู่ครั้งหนึ่ง
พ่อผมเนี่ยเขาเขาก็ไปเล่นอยู่ตรงไอ้เนี่ย
ในป่าช้าครับหลังวัดลานป่าช้าเตะบอลกัน
และน้าเสริมเนี่ย เขาจะเป็นคนที่นิสัยที่แบบ
พ่อผมบอกว่าเขาค่อนข้างประหลาดนิดนึง เป็นเด็กที่แบบว่า อืม
สนแล้วก็ดื้อแบบ เป็นเด็กที่ชอบทารุณสัตว์อะ บาง อืมอืม

แล้วก็จะมีเข็มเอาเข็มมาแล้วก็เอาเชือกฟางมามัดเป็นผู้
อยู่ด้านหลังเข็มนะฮะอืมแล้วก็ไปเป่า ลูกดอกอะ อ๋อลูกดอก อ่า
น้าเสริมเนี่ยเขาก็จะมีอาวุธประจำตัวเนี่ย
ไอ้แท่งนี้แหละ เขาก็ชอบไปเป่าไล่หมาเป่าหมาวัด
เป่าใส่แมวบ้าง เพื่อลูกดอกไปทิ่ม
ใช่ใช่ โอ้โห แต่ผมก็ไม่เคยเล่นอะไรที่มันดูโหดร้าย
ก็เด็กทั่วไปก็จะเล่นแบบว่าเป่า ต้นกล้วยอะไรอย่างเงี้ย เป่าใส่ต้นกล้วย
แต่น้าเนี่ยแกชอบแบบทรมานสัตว์อะทารุณสัตว์แกเป่าใส่แมวมั่ง
หมามั่ง แล้วก็แกชอบที่สุดเลยคือเป่าใส่จิ้งจก
เป่าให้ปักตัวนี้ติดแบบผนังไว้อย่างเงี้ย
พวกพ่อผมก็โหแกนี่พิเรน
แล้วก็ชีวิตวัยเด็กก็สนกันตามภาษาเนี่ยครับ
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง พ่อผมเล่าให้ฟังว่า
เด็กเนี่ย น่าจะเคยน่าจะเคยเห็นครับ
ที่เขาจะเอาเทียนมาลนที่เขาเรียกว่ามังกรพ่นไฟครับ
เทียนมาโรยต้มให้เดือดแล้วพอเดือดเสร็จปุ๊บเอาน้ำใส่ฟู้
แล้วไฟมันจะวุ้มขึ้นมาอย่างเงี้ย พ่อผมก็บอกว่า
ตอนนั้นก็เล่นกันสนุกสนานเลย แล้วก็มีอยู่ตอนหนึ่ง
พ่อผมเล่าให้ฟังว่ากลางต้มเดือดเลยฮะแล้วหมาเนี่ย
หมาวัดอะก็เดินเข้ามาใกล้ใกล้น้าน้าเสริมเนี่ย
แกเอาไม้เนี่ยตะวัดไอ้เทียนร้อนอะ
ใส่หน้าหมาเลย แบบหมานี่ร้องแบบพ่อผมบอกว่ามันร้องแบบทรมานอะโหยหวนเลย มันต้องทำ
เราะแบบคือไม่ไม่ได้สลดอะกับสิ่งที่ทำ แต่ว่าเด็กๆอะมัน ด่ากันยังไงมันก็เล่นด้วยกันอยู่ดีครับ ครับ
ทีนี้ก็เวลาก็ผ่านไปก็สนตามภาษาเด็ก
มีอยู่วันหนึ่งพ่อผมบอก เห็นน้าเนี่ยน้าเสริมเนี่ย
เดินกินไอติมมาเลยโอ้โหกินไอติมอย่างอร่อยมาเลย
พ่อผมก็เลยถามว่าเฮ้ยไอ้เสริมไปเอาตังค์จากไหนมาซื้อเนี่ยเยอะแยะเลย
น้าแกก็เลยบอกว่ามึงอยากได้ไหมล่ะ ตามมาดิ เดี๋ยวพาไปเอา
พ่อผมบอกไปหาที่ไหนวะ แล้วก็ไปกัน
แกก็พาเดินเข้าไปเดินไปเดินเข้าวัดไป
พ่อผมบอกผมสงสัยไปขอพระแน่ แต่ไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่
แกพาเดินเข้าไปในโบสถ์ อืม แล้วไอ้ตู้บริจาคสมัยก่อนพี่แจ๊ค โอ้โหครับ
มันจะเป็นตู้ไม้อะมันไม่ได้เป็นแบบสมัยนี้ได้เป็นตู้เซฟอะนะ
แกก็เอามือไปงัดไอ้หลังตู้อะ เป็นแผ่นไม้อัดตีไว้ไง
แล้วแกก็เอามือล้วงเงินออกมา แล้วก็ มาบอกว่าเนี่ยเอาเปล่านี่ไงเอาเปล่าล่ะ โอ้โ ห
พ่อผมก็แบบโอ้โห ขโมยใจ ผมนะคิดว่าตามวิถีเด็กวัด
ไปเอาเงินจากป่าชงป่าช้าเงินปากผียังพอเข้าใจได้
ก็เหมือนกับอันนั้นอันนั้นก็ถือว่าแรงแล้วนะอันนี้ไปเอาเงินในโบสถ์เงินทำบุญอะ
ใช่คือเงินตู้บริจาคสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นกระจกไงด้านหน้า
แล้วก็เป็นไม้เด็กมันก็คงเห็นแบบมีเงินอะนะข้างใน
นี่พ่อผมก็โอ้โหเฮ้ยอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนจับได้ก็โดนตีหรอกอะไรเงี้ยบาปด้วยขโมยเงิน
ทีนี้เพื่อนก็แบบเริ่มจะแบบว่าไม่ค่อยอยากเล่นกับแกแล้ว
แกก็ใช้ชีวิตโดดเดี่ยวทีนี้แกก็เป็นคนที่ชอบทรมานสัตว์มากอะเขา
เขาเคยครั้งหนึ่งเขาเขาชอบกินเต่า แกเอาเต่าอะเป็นๆอะโยนใส่กองไฟเลย ครับ
เต่ามันดิ้นเนี่ย แกบอกว่ามันถึงจะอร่อยต้องกินแบบสดสด
น้องหนูที่ดูฟังเรื่องนี้อยู่ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะฟังไว้เป็นเรื่องเล่าอย่าไปทำตามอย่างเด็ดขาดนะฮะ
เดี๋ยวรอดูผลสรุปของเรื่องนี้ โหดร้ายมาก ครับ
นั่นแหละครับ ทีเนี้ย ชีวิตก็อ่า อืม
พ่อผมก็ได้เข้ามาอยู่ที่กรุงเทพแล้วตอนนั้นมาอยู่บางลำพูแล้วก็
แต่เรื่องของน้าผมเนี่ยก็ได้ยินมาตลอด
ย่าเล่าให้ฟังตลอดว่าเออเนี่ยบางทีมันก็เมานะ
มันก็ไปตีพระมั่ง แบบไล่ตีชาวบ้านมั่งอะไรอย่างเงี้ย คือหนัก
หนักก็คือตีพระนี่แหละ
ทีนี้ญาติญาติก็เอือมละอาแล้วไอ้คนทางแถวบ้านก็ ก็เอือมละอากัน
จนมีอยู่วันหนึ่งพ่อผมบอกว่าตอนนั้นเขาพ่อผมตอนเนี้ย
ตอนนั้นอายุประมาณสักยี่สิบกว่าแล้วตอนนั้นมีแม่ผมแล้ว
เขาได้ได้รับจดหมายครับสมัยก่อน การสื่อสารมันลำบาก
ก็ได้รับจดหมายมาบอกว่า เออจากแม่นะเสริม
บอกว่าตอนนี้เสริมป่วยหนักนะ
หนักเลยแล้วก็ถ้ามีเวลาก็กลับมานะมาเยี่ยมมัน
พ่อผมก็โอเคก็รับรับทราบแล้วแต่ไม่คิดว่าจะจะใกล้จะตายอะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็เวลาก็ทิ้งผ่านไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งพ่อผมบอกว่า
เขานอนฝัน ฝันเห็นฝันเห็นน้าเสริมเนี่ย
แกโดนโดนหมาลุมกัดอยู่ โดนนกจิกแกลุมตีแบบไก่จิก
พ่อผมก็พอตื่นมาเขาก็
ใจไม่ดีครับก็เลยบอกแม่ผมเอ้ยเดี๋ยวไป
ไปเยี่ยมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วพอพอไปถึงบ้านอะก็เห็น
ทำไมคนมันเยอะวันนี้ญาติญาติมาเต็มเลย
พอทีนี้พอเดินเข้าบ้านไป ก็เลยทราบว่า
น้าเสริมเนี่ยตายแล้วเนี่ยคืองานศพ
พ่อผมบอกเอามาตรงงานศพพอดีเลย
ทีนี้พ่อผมก็เลยไปถามกับแม่น้าเสริมมาว่า
เออมันเป็นอะไรตายมันเป็นยังไง
เขาก็เลยแม่น้าเสริมเขาเลยบอกว่า
มันเป็นมะเร็งที่ปากแล้วก็เป็นที่คอ
เป็นมะเร็งแล้วก็กินอะไรไม่ได้
แล้วก็จนผอมอะจนร่างกายแบบ
แล้วการรักษาสมัยก่อนมันก็จะแบบ
ไม่ได้ทันสมัยเหมือนสมัยนี้ครับคือ
รักษาที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าให้กลับบ้านเลย

หนักแล้วอะหนักแล้วอะอืมแล้ว ทีเนี้ยแม่เขาก็เล่าให้
ก่อนมันตายอะ มีอยู่ช่วงนึงแม่ก็นอนเฝ้ามันนอนเฝ้าน้าเสริมอะเขาบอกว่าได้ยินเสียงอึ๊กอึ๊กอึ๊กเหมือนหายใจไม่ออก

แม่เขาก็ตื่นมาดูก็ไม่มีอะไร
สักพักหนึ่งก็หายไปก็ปกติ
ก็เป็นอย่างนี้อยู่หลายวันอยู่

กลางดึกแม่แม่น้าเสริมเขาลุกไปเข้าห้องน้ำครับ

บอกกำลังเลี้ยวจะเดินมาที่เตียง
เห็นเป็นรูปร่างคนกลุ่มหนึ่งครับ ครับ
แต่ไม่ได้เป็นแบบเห็นชัดเจนว่าเป็นคนเลยอะไรอย่างนี้

ยืนล้อมเตียงน้าเสริมอยู่

เอามือปิดปากปิดจมูก

แม่และเสริมเขาก็ตกใจเขายืนช็อกอยู่

เขาถอยพังงะถอยหลังไป
แกไปเตะกระมัง ครับ แล้วเสียงมันก็ดังนะครับ
นั้นก็จางหายไปแม่เขาก็วิ่งมาดู แล้วเสริมก็ไปแล้ว นั่นแหละเขาก็เล่าให้ให้พ่อผมฟังว่า
ก็นั่นแหละก็ไปแล้วก็เลยจัดงาน

ว่างานศพพ่อผมบอกว่า

ฝันเห็นมัน ก็เลยคิดว่า
นึกว่าจะป่วยหนักก็เลยมาเยี่ยม

ทีนี้งานศพก็จัดไปปกติเลยครับพี่แจ๊ค

เขาจะเอาไข่ต้มครับมาใส่ภาชนะไว้

ทีนี้เขาก็ทิ้งเอาไว้ตอนกลางคืน
คืนนั้นคืนที่สามเนี่ยพ่อผมก็นอนอยู่
นอนอยู่แต่ว่าไม่คงไม่ดึกมากครับเขาบอก
เขาก็ได้ยินเสียงในครัวเนี่ย ลื้อค้นเหมือนแบบหาอาหารอะ ครับ
จับกำมังจับอะไรเปิดตู้ปิดตู้
พ่อผมก็เฮ้ยเสียงใครมาทำอะไรตอนคืน
พ่อผมก็จะลุกไปย่าผมก็เอามือกัน
ย่าผมบอกว่าปล่อยมัน
ย่าผมว่า ปล่อยมัน
พ่อผมบอกอ้าวอะไรอะไม่เป็นไรปล่อยมัน
พ่อผมบอกโอเคก็นอนไป

พอตอนเช้าเนี่ยคนเท่าคนแก่เนี่ยเขาก็มารวมตัวกันพวกญาติ ครับ
เดินเข้าไปดูในครัวรอยเท้าเต็มไปหมด

เท้าที่ไปติดแป้งแต่ว่ามันไม่ใช่รอยเท้าคน

แต่รอยเท้าเท่าฝ่ามืออย่างเงี้ย
เป็นรอยเท้าใหญ่ใหญ่อะครับแต่มันไม่ใช่รอยเท้าคนไง
เขาก็เลยบอกเฮ้ย ทำไมมันมาแบบเป็นรูปร่างแบบนี้อะไรอย่างนี้
คือถ้าเป็นรอยเท้าไก่มันต้องเล็กเล็กอะ ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยรอยเท้ามันไม่ใช่มนุษย์แล้วเนี่ย
ทีนี้ก็อีกคืนนึงตัดถัดมาก่อนวันเผา
ก่อนวันเผาทีนี้ นอนนอนอยู่ ในบ้านเนี่ย
จะมีญาตินอนอยู่ที่บ้านย่าผมเนี่ยประมาณสี่ห้าคนมีแม่ด้วย
แล้วตามตัวเป็นแผลเป็นน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มไปหมด
หน้าก็เละปกติไม่ได้ปากจู่นะพี่
สภาพนั้นแบบพ่อผมนี่ยืนช็อกเลย
ย่าผมนี่กระทืบเท้าบนชานบ้าน
เสริมมึงไปเถอะคนเขากลัว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันเผาแล้วไปซะ

พ่อผมนี่ยืนยืนช็อกไปแล้ว
ย่าผมก็ไล่ไปสักพักนึง
เสียงก็หายแล้วตัวแกก็จางหายไป ครับ
ย่าผมก็ สะกิดพ่อผมเฮ้ยไปเข้าบ้าน
พ่อผมนี่เขาบอกว่าตอนนั้นเขาแทบแทบจะเป็นลมไปแล้ว
ช็อกเลย นี่ก็เข้าไปในบ้านกันทีนี้

พวกญาติญาติทุกคนที่อยู่นั้นได้ยินหมด
แม่ผมก็เห็น แม่ผมก็ยืนยันได้ว่าเอ้ยจริงเรื่องนี้จริง อืม
ทีนี้ พออีกวันหนึ่งถัดมาก็เป็นงานเผาแกแล้ว ครับ
ก็เผาศพไปก็งานเรียบร้อย
ก็คิดว่าเรื่องเนี่ยจะโอเคผ่านปกติแล้ว
พ่อผมก็กลับมากรุงเทพแล้วกลับมาทำงานปกติ อืม

พ่อผมบอกว่านี่เป็นเรื่องที่ย่าเล่าให้ฟังแล้ว
คนเนี่ยคนที่ระแวกนั้นอะ

จะได้ยินเสียงบางคนก็เจอ
ตลอดใครไปตกปลาอยู่แถวๆนั้นอะ
เรือคว่ำหมดอะ อยู่ใกล้ใกล้ใกล้วัดเนี่ย

เขาบอกว่าใช่เขาบอกเหมือนแกมาเฝ้าวัด

ทีนี้มันมีอยู่ครั้งหนึ่ง

นอนอยู่ประมาณสัก สองทุ่มได้

ได้ยินเสียงดังโค้มอยู่หน้าบ้าน

แล้วทีนี้แกก็เต๋อลุกกันหมดเลยทั้งบ้าน

บอกผีหลอกผีหลอกตะโกน

ย่าผมว่าเอ้ยมีอะไรเข้ามาก่อน

เป็นประตูซุ้มวัด เขาเลยตบไฟสูงดู

จะมาหาเขาเขาเลยถอยหลัง
แบบอย่างไวเลยแล้วก็มาชนรั้ว

ทีนี้พอตอนเช้าเนี่ยย่าผมบอก
เฮ้ย เดี๋ยวลองไปปรึกษาหลวงพ่อดู

ยังแรงอยู่ไม่ไปสักที

ทำบุญให้มันไปอะ ไอ้พวกนี้ อืม

กรรมที่มันได้ทำเอาไว้เพราะมันทำกรรมมาเยอะ

ที่พวกนี้จะทำบุญให้ยังไงก็
รับไม่ได้รับบุญไม่ได้ ครับ

คนก็เจอกันไปเรื่อยเหมือนเดิม
แต่ว่าช่วงระยะหลังเนี่ยก็จะจางหายไปแล้ว
ก็จะไม่ค่อยก็ไม่ค่อยเจอกันบ้างแล้วมันก็ไปตามการเวลานะพี่
ก็ ตอนนี้พ่อผมก็บอกว่าเออก็ประมาณนี้ครับเรื่อง
ผมบอกว่าเรื่องนี้มันมันไม่ค่อยน่ากลัวแบบเท่าไหร่
แต่ว่ามัน มันจะสอนเรื่องว่าการทำบุญทำบาปทำกรรมเนี่ย แต่มันได้นะ

คือคนเราบางคนอาจจะไม่รู้หรอกครับว่า
ผลผลกรรมที่เราจะต้องรับจากสิ่งที่เราทำอะ
มันจะรุนแรงมากน้อยขนาดไหน
คือลักษณะของน้าเสริมที่ชาวบ้านเห็นที่คุณพ่อเล่าให้ฟัง
ผมว่าเข้ามาเป็นลักษณะของอสุรกายไปแล้วนะครับ
มันมันต่ำกว่าเปรตไปแล้วอะมันมัน
แล้วไม่รู้ว่าต้องทนทุกข์ทรมานอยู่แบบนั้น

ผมว่าอารมณ์คนเป็นเด็กนะ

มีวัยเด็กมีเพื่อนมีวิธีการเล่น
ยิ่งคนยุคก่อนสมัยก่อนไม่มีเทคโนโลยีเหมือนกับสมัยนี้
แน่นอนครับสิ่งที่เขาจะหาเล่นได้ก็คือสัตว์และธรรมชาติ
ใช่ครับ อยู่ที่ว่าเราจะเล่นกับมันเนี่ยได้ถูกต้องมากน้อยขนาดไหน

อันนี้คือเล่นแบบเอามันเอาสะใจตัวเอง
คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันเป็นเรื่องสนุก

ผลสุดท้ายคือมันไปการไปทำร้ายชีวิตชีวิตหนึ่ง
ครับ เออไอ้เรื่องการกินผมว่ายังพอเข้าใจได้
ทุกคนมีวิธีการกินที่แตกต่างกัน

แต่วิธีการทรมานของพี่เขาอะ

ใช่ จะกินเต่าทีโทษนะฮะต้องเอาเต่าโยนใส่กองไฟ
คิดดูแค่เอามาหยดใส่เนื้อเราเรายังสะดุ้ง

โอ้โหแบบร้องโหยหวนอะพ่อผมบอก
แกชอบจับเนี่ยปลาป่อง
ปลาที่อยู่ในน้ำคำปลาป่องปลาหางยุงอะ

คือผมก็ไม่รู้นะว่าใครเคยทำหรือเปล่านะ
ไอ้เนี่ยป่องๆเนี่ยแกบีบเลยนะ
ผมว่าเอาจริงถ้าคนเป็นปกติทั่วไปอะ

คุณต้องเห็นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสนุกอะ

กลายเป็นว่าพอเริ่มจากเรื่องเล็ก

แล้วก็เชื่อว่าไม่ได้มีแค่นั้นวิรกรรมของน้า ครับ

ตัวเองก่อนจะตายที่เหมือนกับเป็นคุณย่า

ณตอนนั้นที่เขามาทำให้ทรมาน

ตัวเองต้องไปชดใช้กรรมอยู่อย่างนั้น

อย่านะอย่าเข้ามาอย่าไปทำบาปภายในวัด
แต่ผมว่ามันเป็นการทำบุญที่สายไปแล้วนะครับ
ไม่สามารถที่จะช่วยลดลดหย่อนอะไรได้

คำว่าเปรตคำว่าอสุรกาย

มันจะต้องวนเวียนอยู่อีกกี่พบอีกกี่ชาติก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นอุทาหรณ์เลยนะคุณผู้ชมผู้ฟัง ครับ
เรื่องของการทำบาปทุกชนิด บาปบุญคุณโทษจงเชื่อไว้มีจริงนะฮะ อันนี้เรื่องจริงไม่ต้องไปมองที่ไหนผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว ครับ
มีคนรู้จักสมัยก่อนชอบเจอเจอนก

ยิงเอาสนุก ยิงยิงเจอปุ๊บยิงยิงยิง ยิงทิ้งยิงทิ้งอย่าง
วันหนึ่งเขาเล่นปืนเป็นปืนอัดลม
เล่นกับเพื่อนปรากฏว่าเพื่อนทำปืนลั่น
ลั่นใส่ตรงไหนรู้ไหมฮะโทษนะฮะใส่ก้น
เหมือนกับที่เขาเคยยิงนกเอาไว้

ใช่ครับ แล้วคุณจะต้องเจ็บปวดทรมานอย่างนั้นอะ
อย่าไปทำอะไรอย่างนั้นอย่างเด็ดขาดนะ

ขอบคุณมากที่นำเรื่อง
เรื่องของบาปบุญคุณโทษมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
ขอบพระคุณนะฮะ ขอบพระคุณครับ ยินดีเลยครับ ยินดีครับ

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา

ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่าง
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเรา
อย่างเช่นคุณเซเว่นนั่นเองครับ
เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงเป็นต้นไป
ทางยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่

ครั้งหน้าจะเป็นนักเล่าท่านไหนนั้น
เรายังอยู่ในช่วงของเดือนฮาโลวีน
รับรองว่าเดือดอย่างแน่นอนครับ

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ็ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้
เขาเป็นคนที่ศึกษาแล้วก็อยู่ในสาย
เกี่ยวกับเรื่องของพูดผีวิญญาณโดยตรงฮะ

ปกติเนี่ยเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์โทรศัพท์

ผมก็โอ้โห ยังดูถ้าเป็นภาษา
แบบวัยรุ่นยังวัยสรุ่นอยู่เลย
แต่ศึกษาทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของคุณสัย
พูดผีวิญญาณอะไรพวกนั้นไปเลย ครับ
ขออนุญาตถามได้ไหมอย่าว่ากัน

แล้วศึกษาด้านพวกนี้มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
จริงแล้วเนี่ยตระกูลผมเลยนะ
ตระกูลผมเลยเป็นรุ่นทวดมาเลย

ซึ่งเรียนจากทางเขมร

ก็คือสืบทอดมาทางสายเลือดเลย

คือเราเราเราสืบทอดมา

ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นปู่รักษาคน

แต่ซึ่งแต่ก่อนผมเป็นคนที่เขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้

แต่พอเรามีอายุขึ้นนะครับ

ก็ได้เรียนทางเกี่ยวกับเรื่องของ
คาถาบารีต่างความเป็นมาเกี่ยวกับประวัติต่าง

แล้วมันก็สอดเนื่องกับตัวของตำนานต่างพระคาถาต่าง
เราก็เลยสงสัยว่ามันเป็นมายังไง
ก็เลยศึกษาก็ไปศึกษากับปู่

และแน่นอนฮะใครที่เคยฟังเรื่องเล่าของคุณพัฒน์

เขาจะมีเรื่องราวที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเหนือธรรมชาติ
และที่สำคัญคือเขาจะมีสิ่งของต่าง
ที่เขาพูดถึงในเรื่องนั้นอยู่กับตัวเขาด้วย
ครั้งนี้เหมือนกันฮะ คุณพัฒน์มาพร้อมกับเรื่องโหงพราย
โหงพรายที่ว่านี้เนี่ย ถามคุณพัฒน์ก่อน

โหงพรายเนี่ยถ้าเราย้อนกันเลยจริงในสมัยโบราณ
นะครับนายทัพโบราณแม่ทัพเท่านั้นที่จะใช้หงพลาย
ก็คือว่าใช้ในเรื่องของการ

ในการเฝ้าทัพในการใช้ในการรบ

ถ้าเรามีตามประวัติอย่างพ่อขุนแผนแล้วกัน
พ่อขุนแผนเนี่ยก็จะมีการใช้โหงพราย

ก็จะเป็นการใช้โหงพลายในการกำบัง
ในการลบในการไปสืบเสาะข่าวครับ
ซึ่งถามว่าในปัจจุบันนี้ยังมีไหม
มีแต่ผู้คนเหล่านั้นจะต้องมีสมาธิในขั้นหนึ่ง
ที่จะสามารถพูดคุยหรือติดต่อกับสิ่งเหล่านี้ได้
ต้องมีสมาธิถึงขั้นอุปจารสมาธิขึ้นไป

ก็จะสามารถติดต่อกับสิ่งเหล่านี้ได้ ครับ
ซึ่งโหงพายที่เรารู้จักกันเนี่ย
มันก็จะเป็นลักษณะของผีไตโหงกันก่อน
ผีไตโหงแล้วก็มีความเฮียน
แล้วก็อาจจะเป็นผีที่ตายวันเสาร์
เผาวันอังคารอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็เอามาทำเป็นตัวโหงพลายในการใช้
ทีนี้โหงพายมันก็จะแบ่งแยกได้ว่า
อีกประเภทหนึ่งซึ่งคนจะเข้าใจผิดกันมากก็คือ

โหงพายกับหุ่นพยนต์มีรูปลักษณะที่คล้ายๆกัน

หมายความว่าไม่มีพบไม่มีชาติ

คือมีชาติเพราะหมดหมดวาระเขาไปเกิด
เขาจะมีชาติใหม่ ประมาณนั้นครับ

เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล

ก็ โหงพายตัวเนี้ยที่ผมได้มาใช้เนี่ย
ต้องบอกว่าเป็นของปู่ผม
ซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์

ก็คือว่าวัยรุ่น แถวบ้านผมเนี่ย
จะมีวัยรุ่นซึ่งสมัยก่อนจะชอบแข่งมอเตอร์ไซค์กัน

แล้วทีนี้เนี่ยตรงบริเวณบ้านผม
มันจะเป็นเส้นทางตรงประมาณสักกิโลถึงสองกิโล

แล้วซึ่งเด็กวัยรุ่นเนี่ยก็จะชอบไปแข่งกัน
ตีหนึ่งตีสองเนี่ยก็จะมาบิดแล้วล่ะ

ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็เกิดความรำคาญ นะครับ

ก็เลยใช้ถั่วเขียวเนี่ยพี่
หรือว่าทรายไปโรยไว้
ให้รถลื่น อุ้ย ถูกต้อง
ทีนี้ก็ไปโรยไว้ในครั้งแรก
ปรากฏว่าพอมีการมาแข่งกันเนี่ย
ก็ลื่นประสบบัติเหตุ

ก็คือเหมือนกับว่าถลอกปอกเปลือกอะไรกันไปอย่างนี้
พออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์แผลหายก็เอาอีก

ทีนี้ชาวบ้านก็เกิดความรำคาญมาก
ก็เลยทำการเอาไปโรยใหม่
แต่รอบนี้บริเวณข้างถนนนะครับ

เหลาเป็นเขาตัดปลายมันก็จะเป็น

ครับแล้วเขาก็จะไปไว้ข้างทางอะ
แล้วปรากฏว่าวัยรุ่นคนนี้ก็คือเป็นหัวโจกเลยนะ

ตัวก็ไปเสียบเข้ากับไม้ไผ่
นี่คือกะไม่ได้แค่เอาล้ม

ใช่เพราะว่าวัยรุ่นพวกนี้ครับหนึ่งสร้างความรำคาญสองมีเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็สามเวลาใครที่ไปฟ้อง ประธานหมู่บ้านหรืออะไรอย่างนี้
ก็จะมีการยกพวกไปตีบ้านเขาไปยิงบ้านเขา
ใช่เขาก็เลยซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าใครเป็นผู้ไปทำ ครับ
รู้แต่ว่าก็ประสบปฏิเหตุก็ลื่น
พอลื่นเสร็จเนี่ยตัวก็ไปเสียบเข้ากับบริเวณไม้ไผ่
เรื่องนี้ก็น่าจะราวสักยี่สิบปีได้แล้วนะครับก็เสียบ
พอเสียบปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าเสียชีวิต
เสียชีวิตหลังจากที่เขาตายเนี่ยได้ประมาณสักประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ อืม
นะครับก็ เริ่มมีความเฮี้ยน ก็คือว่าใครที่สัญจรผ่านไปมานะครับก็จะ
อย่างเช่นว่ายามเนี่ยครับตรงนั้นจะมี

ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปทำงาน
ช่วงเช้ามืดตีสามตีสี่อะไรอย่างนี้ครับ
เขาบอกว่าเขาขี่ไปแล้วเขามองข้างหน้า

มอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ข้างทาง
แล้วก็มีวัยรุ่นผู้ชาย
นะครับนั่งอยู่บริเวณข้างทาง
แล้วก็เหมือนกับร้องโอดโอยร้องขอให้ช่วย

ซึ่งยามเนี่ยก็เลยจอดรถเพื่อจะลงไปช่วย
พอยามจอดรถลงไปเนี่ย
ก็ปรากฏว่าเจอกับวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งนั่งก้มหน้าแล้วก็เหมือนกับว่าอย่างนี้ครับ

ผมปวดผมเจ็บช่วยผมหน่อย

วัยรุ่นผู้ชายคนนั้นก็เงยหน้าขึ้นมา
ในลักษณะที่สีหน้าข้างนี้
แหลกไปหมดเลยแล้วก็ลูกตาถลนลงมา

ซึ่งมันก็ไม่ได้ระยะทาง
ยาวมากนะประมาณกิโลถึงสองกิโล
แต่ชาวบ้านที่มาจะมักจะเจอคนเนี่ย
ร้องขอให้มีความให้ช่วยเหลือ
ซึ่งเจออีกเคสหนักก็คือว่า

พอขับผ่านไปเนี่ยก็เป็นเสียงตะโกนไล่หลัง

กูบอกให้ช่วยกูหน่อยทำไมไม่ช่วย

ในลักษณะที่มีไส้เนี่ยลากมากับพื้นเลย
หรือคนไปหาปลาบริเวณนั้นจะเป็นนานะครับ
ไปหาปลาช่วงตีสามตีสี่
ไปเก็บตะข่ายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

บ้านนอกอย่างเงี้ย ปักเบ็ด

ซึ่งเขาก็ไปเสร็จเขาก็เจอวัยรุ่น
ยืนอยู่บริเวณคณะ

กำลังก้มจะเก็บเบ็ดอะไรอย่างนี้

เขาก็แบบว่าตะโกนว่าเออมาทำอะไร

มันเป็นเบ็ดของเขาจะขโมยปลาเขาเหรอ

เขาก็เลยปรีเข้าไปเพื่อเหมือนจะแบบไปทำร้าย อืม

กำลังเอามือสาวไส้ตัวเอง

ก็เลยกลายเป็นอะไรที่ค่อนข้างเฮียนในช่วงนั้น
น่าจะเป็นเรื่องที่โจทย์จันทร์กันเลยว่า

ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอหลังจากเรื่องนี้
มันก็เฮียนแล้วก็มันก็เริ่มเลือนลางไป
เริ่มเลือนลางเลือนลางไปทีนี้เสร็จเนี่ย

ก็คือในที่ผมเอามาเนี่ยจะมีสองตัว
อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของ

แต่รอบนี้เขาใช้เป็นเหมือนกับลักษณะของ

เขาก็พอหลังจากเหมือนกับว่าวัยรุ่นนะครับ
เขาก็มีความคึกขนองผมไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ย
รอบนี้คือคอขาดคอขาด
พอคอขาดปุ๊บเนี่ย ก็ยังไม่ได้เฮียน
ก็หายไปสักเกือบเดือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนวัยรุ่นก็มาขี่มอไซค์แข่งมอไซค์อีก

เพื่อให้ตำรวจเนี่ยมาตรวจมาตั้งด่านรอบริเวณคอสะพาน

เพื่อที่ว่าถ้าเกิดมอไซค์มาเร็วยังไงถึงคอสะพานต้องเบรกอยู่แล้ว
โดนแน่นอนครับ ด้วยความที่วัยรุ่นเนี่ยก็นกรู้อะนะ
พอรู้ว่ามีตำรวจมาบ่อยก็ไม่ไม่แข่ง
แต่ตำรวจเนี่ยก็เมื่อชาวบ้านร้องเรียนไปก็จะต้องมาตั้งกันอยู่บ่อยอยู่แล้ว
ซึ่งเส้นนั้นเนี่ยเป็นที่โจทย์จันว่าตำรวจไม่กล้าตั้งเลย
คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตำรวจเนี่ยครับ ตั้งด่าน
แล้วก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์บิดมา
แล้วก็ด้วยความเร็วนะครับแล้วก็เสียงดังมาก

ตำรวจก็โบกให้จอดเขาบอกว่าเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มที่กำลังขี่มอไซค์เข้ามาใกล้ๆเนี่ย
พอมาถึงในบริเวณด่านที่ไฟสลัวสลัวเนี่ย
มันจะเป็นไฟแดงแวบแวบนะมันก็จะสลัวสลัว
พอมาถึงบริเวณที่มองเห็นได้ระยะหนึ่งเนี่ย
ปรากฏว่ามอไซค์ก็จอด
ตำรวจก็ตะโกนชี้ว่าอย่าหนีนะอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าพอพูดเสร็จเนี่ยวัยรุ่นก็เดินลงมาจากมอไซค์
แล้วคอเขาก็หลุดแล้วก็กลิ้งลง ต่อหน้าตำรวจ

ก็ตำรวจก็เก็บด่านแล้วครับ

หรือร้องขอให้ช่วยแต่ว่าอยู่ข้างทางแต่ใช้หัวในการถืออย่างนี้
แล้วเวลามอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเข้ามาใกล้ๆ

จนชาวบ้านก็เลยมาหาปู่ผม
แล้วบอกว่าเอออาจารย์ช่วย
ช่วยไปไปกำลาบหน่อยไปจับหน่อยหรืออะไรก็ได้
ซึ่งลักษณะการตายเหล่านี้มันเป็นลักษณะของการตายโหง
ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นความเชื่อนะครับ
คือการตายโหงเนี่ยมันจะ
คือมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะมีเวลาของเขา
เช่นเราถูกกำหนดว่าให้ตายอายุหกสิบอะไรอย่างเงี้ย

จึงมีระยะเวลาที่จะต้องอยู่จนกว่าจะถึงเวลานั้น

ซึ่งถ้ามีความอาฆาตมากอะไรมาก
ก็จะเกิดการไปรังควานชาวบ้าน ครับ

ก็จะปู่ผมก็เลยไปเอามา
เอามาจากจุดตรงที่เขาเสียชีวิต
คนที่คอขาดเนี่ยปู่ผมได้ไปเอาเป็นลักษณะของ

ปู่ก็เลยไปเอาตรงที่เป็นฟางข้าวตรงนั้น

แล้วก็คนที่ว่าไส้ไหลเนี่ย
ปู่ผมได้ไปเอาเป็นลักษณะของ

ส่วนวิธีการทำขถงคาถาอะไร

สะกดเอามาใส่ไว้ในโหงพายตัวนี้

พรายนี่คือเป็นลักษณะของผีชนิดหนึ่ง

อะปู่ไปทำหงพลายมา

พอปู่ถึงอายุไข

หงพลายนี้ถูกสืบทอดต่อ

ก็มีแต่เลี้ยงไว้อะไรอย่างนี้มากกว่า

หรือปล่อยไปเฉยเนี่ย

แล้วก็จะเป็นของสดของขาว

ถ้าเป็นสมัยก่อนคือกุ้งผ้าปลายำ
ก็จะเป็นสมัยนี้ก็จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลา

ก็คือกุ้งเราเราแปลงมาจากกุ้งผ้า

ห่อไว้ด้วยผ้าผ้ายันที่เป็นผ้าห่อศพแบบนี้

เพื่อไม่ให้ออกมาเพี้ยนพ่านมากวนคน
ซึ่งตอนเอามาใหม่ผมยังไม่ทราบ
ก็เอามาวางไว้ที่หิ้งเฉย
แล้วมีวัยรุ่นหรือว่าคนที่เขากินเหล้า
ก็ขี่จักรยานขี่มอไซค์ผ่านหน้าบ้านอย่างนี้ครับ
แล้วก็เหมือนกับแบบบางทียักษ์ขี่มอไซค์ก็จะชอบบิด

เป็นผู้ชายตาแดงถือหัววิ่งไล่ก็มี

แล้วเอามาเอามาเพื่อที่จะมาเปิดดู

แล้วแต่นะ แล้วแต่ที่นี่เลยนะ

คุณพัฒน์เลี้ยงมากี่ปีแล้วอืม
นี่ผมสามสิบก็น่าจะร่วมสักสิบปีได้
ปีแล้วก่อนหน้านั้นเขาเสียย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักกี่ปีแล้ว
สักเรื่องนี้ก็น่าจะประมาณสักยี่สิบนะ

ถ้าเขาถูกกำหนดอายุไขให้ตายในอายุหกสิบ ครับ

ซึ่งซึ่งถ้าเราศึกษากันตาม ตามพระไตรปิฎกนะครับ
ของวิญญาณจะมีระยะเวลาที่ยาวนานกว่าโลกของมนุษย์
สมมุติว่า สี่สิบ เราอาจจะต้องคูณเข้าไปอีกนะ

หมายถึงว่าหงพลายนี้วันหนึ่ง
ถ้าเป็นรุ่นต่อมาเป็นลูกหลาน

ไม่สืบทอดมันก็จะหายไปถูกไหมครับ?

เพราะว่าของพวกนี้มันจะอยู่ตามอาคมที่เขาลงไว้นะครับ

ซึ่งต้องบอกว่าการที่ทำโหงพรายหรือของเหล่านี้เลี้ยงเนี่ย

สองให้อยู่ตามตามความ พึงพอใจของเขา อืม อืมอืม
ถ้าสะกดไว้จะอยู่จนกว่าจะมีคนมาแก้สะกดนั้น
แต่ถ้า ตามอายุไข

ก็จะครบอายุไขก็จะมาเกิด

เพราะเรากำลังคุยถึงเรื่องของหงพลายกับหมอผีนะคุณผู้ชมนะ
คุณพัฒน์นี่คือฉายาของเขาคือเขาเป็นหมอผีจริง
และทุกวันนี้ก็มีคนมาขอความช่วยเหลือมาให้แก้นู่นแก้นี่
แต่ตัวคุณพัฒน์ไม่รับทำอย่างเดียวคือเรื่องของคุณสายมนต์ดำ

เพราะมันจะเป็นกรรมของตัวเราเอง อืม อืม อืม มันจะเข้าตัวครับ อ่า มันจะเข้าตัว หรือว่าการเลี้ยงผี
ก็เหมือนกันจริงผมไม่ได้เลี้ยงแค่หงพาย ผมมีอีกหลายอย่างที่เลี้ยง

แต่ว่าในกรณีที่เราเลี้ยงเราจะใช้การเจรจามากกว่า

อยู่สร้างบุญสร้างกุศลนะอยู่สร้างคุณประโยชน์นะ
ถ้าอยู่แล้วให้โทษเราก็อาจจะมีการสะกดหรือฝัง

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะผมว่าหลายคนคงอยากจะเห็นของจริง

ไม่ใช่ว่าแกะปุ๊บแล้วเขาไปไหนก็ไม่รู้
คือไปเนี่ยไอ้ตาอย่างเรามองไม่เห็น

ขอดูตนแรกผมเรียกเป็นตนถูกไหม

ตนที่โดนไม้ไผ่

อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผ้าเนี่ยก็ไม่ใช่ผ้าปกติ

ก็ยังมีเลือดเปื้อนนะครับมีเลือดมีหนองเปื้อนปกติ

แล้วก็จะลงตัวอัคระอาคมไว้
เมื่อกี้ทีมงานของเราจับไปแล้วนาทีนึงนะ สบาย
อันนี้เป็นตนที่ที่โดนไม้ไผ่

อันนี้คือทำมาจากที่เมื่อกี้คุณพัฒน์เล่าคือผ้าห่อศพ

ทำให้เป็นรูให้รู้ว่าอันนี้คือตัวไหนนะครับ เขาออกมาบ้างไหมอะอยู่ที่บ้านอะ ออกมาทำอะไร ออกออก ก็บางทีตามอุปนิสัยของเขาอะนะครับบางทีออกมา
มาหยอก ครับหรือว่าคนในบ้านหรือว่าบางทีคนที่มาหา บางทีก็แบบ กับคุณพัฒน์อย่างนี้
มีจริงหรือเปล่าอยากเห็น นะครับซึ่งมีหลาย ๆ ท่านก็เคยเจอ เช่นวิ่งขึ้นบันไดหรือของ อะไรอย่างเงี้ยเขาจะ
มี ผมจะไม่พูดอะไรอะไรแบบนั้น อันนี้คือตน แรกที่โดนไม้ไผ่ อีกตนหนึ่ง ที่โดนเอ็น ตัดหัวขาดแล้วคุณปู่ใช้ฟาง ครับ คือ ต้นแรก ใช่ครับ ครับต้นหนึ่ง ครับ ใช่ครับ ก็จะเป็น ต้นนี้ครับ นะครับ อุ้ย อุ้ยมีการเขียนวาดไว้อย่างนี้เลยเหรอ ใช่ครับลักษณะคือ คุณฮีมเนี่ยโดนเอ็นนะครับตัดบริเวณลำคอแล้วก็เสียชีวิตนะครับซึ่งทางปู่

ของกาเวมะ อะไรอย่างนี้นะครับ
จะต้องเส้นด้วยเครื่องในไก่สดเลือดสดแล้วก็น้ำตะไคร้ เป็นคำถามที่ผมอยาก
ผมถามแทนคุณผู้ชมก็แล้วกันนะคุณพัฒน์เลี้ยงเยอะขนาดเนี้ย เขามีชื่อป่ะ ครับ มีครับ มีแล้วก็จะต้องตั้งชื่อ ใช่ ทุกตน จริงเหรอ ตั้งเหรอ ทุกทุก ที่มีอยู่ใน

จะมีชื่อ อย่างเนี้ยอะ ตนแรกเมื่อกี้ที่เอามาที่โดนไม้ไผ่ ชื่อหนุ่มอันนี้คือชื่อจริงๆของเขา ที่เขาเสียจริงๆเลยใช่ไหม ไม้ไผ่ชื่อหนุ่ม ชื่อของเขาจริงๆเลย

หรือเปล่านะครับ ก็เลยโผล่กระโดดออกไปเลยเพื่อจะไปดู โอ้โหแบบผมกับน้องชายนี่คือแบบรีบวิ่งขึ้นข้างบนเลย คือเราเจอเป็นผู้ชายที่มีแต่เลือดทั้งตัวเลยอะ แล้วก็มีลักษณะ
ของของลำไส้ที่ห้อยระโยงระยางอะเขานั่งแล้วเขาก็เหมือนกับหยิบกินแล้ว
ก็หันขึ้นมามองหน้าเราแล้วยิ้มให้เรา เราก็วิ่ง

เข้าบ้าน ไม่มีใครอยู่บ้าน แต่ทางลูกศิษย์ที่มาเขาจะบอกว่า มีผู้ชาย ตัดผมรองทรงนะ แต่งตัวแบบนี้แบบนี้นะ มายืนแล้ว อ่า อืม อืม

ผมเนี่ยเจอโต๊ะอาหารเลยเอาหัวตั้งบนโต๊ะอาหารเลย อ่ากลางคืนลงมากินข้าวอย่างเงี้ย ตั้งบนโต๊ะอาหารเลยจนต้องไปบอกปู่แล้วปู่ก็เหมือนกับลักษณะว่าไปดุเขาคุม เขา อ่าในบ้านก็จะไม่ค่อย อืม อืม

แต่คนข้างนอกที่เจอ อ่า โอ้โห เหมือนบ้านผีสิงเลยอะ คือใครมาก็เจอเจอแบบไอ้ไอ้ถอดหัวถือหัวนี่ผม คือแถวบ้านผมต้องบอกว่าบ้านผมมาข้างหลังจะเป็นนาเนาะคนชอบมาหาปลาชอบอะไรเงี้ยแล้ว

ครับ นี่ขโมยนั่นขโมยนี่อย่างเงี้ยก็จะเจอสองคนนี้เป็นประจำ นี่คืออันดับต้นๆที่มีการพบเจอมากที่สุดเลยป่ะ เพราะเหมือนเขาเขาอยู่กับปู่มานาน มากที่สุดเจอกันเกือบทุกวัน ใช่ นะครับแต่พอมาอยู่ที่บ้านผมเอง
หลังจากที่รับจากปู่มานะครับจริงๆผมรับมาตั้งแต่ก่อนปู่จะเสียเพราะว่า พอปู่อายุมากขึ้นก็ไม่ได้มีการคุม อะไรเขาเขาก็จะเริ่มกวนคนใน บ้าน เริ่มเกเรเพราะไม่มีคน อืมอืมอืม ครับเริ่มเกเร
คุมนะครับพอมาอยู่กับผมเองเนี่ยก็จะมีลักษณะของอย่างที่ บอกไว้ว่าวัยรุ่นชอบขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านก็จะวิ่งไล่ วิ่งไล่ลากไส้ถือหัว อะไรอย่างเงี้ยของจะเป็นจะเป็นอุปนิสัยของเขาหรือ ว่าถ้าอยู่ในบ้านบางทีผมเอง เรานั่งนั่งสวดมนต์ตอนกลางคืนสอืม เออ วดมนต์นั่งสมาธิอย่างเงี้ย เร

คนมาปรึกษาผมเกือบทุกวัน ครับ คือต้องบอกว่าด้วยยุคโลกาภิวัตน์นะครับโลกมันไวมนุษย์เนี่ยตามไม่ทันโลกก็จะต้องการหาที่พึ่งต่างๆอาทิเช่นเราจะไปขายของแล้วกันนะครับบางทีก็แบบเฮ้ยยอดขายไม่ดีนู่นนี่นั่นไปขอพรหรือ
บางคนไปบน หรือบางคนมีหนักกว่านั้นอาจจะแบบว่าไปทำพิธีต่างๆหนึ่งสิ่งที่คุณควรจะคิดไว้ก่อนหรือว่าคุณต้องศึกษาให้ละเอียดก่อนว่าสิ่งที่คุณจะไปทำหรือจะไปเอามาใช้หรือลงไปในตัวคุณเนี่ย
มันคือวิชาอะไร มีข้อดีและข้อเสียอย่างไร

คิดถึงผลลัพธ์ครับ ปู่ผม
จะสอนเสมอว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้จะต้องแลกเปลี่ยนด้วยสิ่งที่เท่าเทียมเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาการ อืม

เนี่ยเห็นเป็นคนมาจกไส้จกพุงกินเลยก็มี จะร้องโวยวายให้ลูกหลานช่วย หรือว่ากลางวันนอนไม่มีเรี่ยวมีแรงแต่กลางคืนลุกขึ้นกินข้าวเป็นหม้อๆอย่างเงี้ย อะมันเข้าตัวจากที่เขาเคยไปเอาของมาใช้ เพราะฉะนั้นของดำเนี่ยมันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าดำ เพครับ อืมครับ อืมครับ ราะฉะนั้นมันก็จะมี
เปลี่ยน ซึ่งไม่ควรจะไปยุ่ง อย่างน้ำมันพราย ถ้าอย่าง อย่างที่พี่แจ๊คพูดเมื่อสักครู่ว่าไอ้เรื่องของความรักเนาะ ส่วนมากจะมีหนีไม่พ้นสองอย่างคือหนึ่งน้ำมันพราย สองเสน่ห์ยาแฝด อืม อืมอืม อืมครับ

จะเป็นใบลักซ้อนลงพระอาคมอะไรต่างๆ ประกบ แล้วเอาไปฝัง เท่ากับว่าผู้ที่ทำและผู้ที่โดนกระทำจะต้องถูกฝังพร้อมกัน การฝังหมายถึงการตกต่ำ เพราะฉะนั้นผู้ที่ทำและผู้ที่กระทำจะทำอะไรไม่ขึ้น ตัวปู่ผมเองเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นต้องเป็นเรื่องของกรรมนะฮะ ในช่วครับอืม อืม อืม งบั้นปลายของชีวิตที่แกจะเสียชีวิตเนี่ย ผมไปเฝ้าแกที่โรงพยาบาล นะครับ อืม ครับ
แกก็จะบอกว่าเห็นคนเนี่ย
แกบ่อย ๆหรือแกเหมือนกับคุยกับใครสักคน ซึ่งเรายืนอยู่ข้างๆเนี่ย เออหิวไหม ได้กินอะไรหรือยังเราก็นึกว่าคุยกับเราบอกเปล่าเขาคุยกับอีกคนนึงเห็นไหมมายืนตัวดำเลยเนี่ย มันบอกว่ามันหิวอะไรอย่างเงี้ย ผีที่แก เลี้ยง ใช่นะครับ อืม อืม อืม เหมือนกับ ที่ ปู่เลี้ยง เหรอคือหลายๆเรื่องหลายๆราวที่เรา

มันมีจุดจบของมันมันมีบทเรียน
ใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของคุณสัยมนต์
มีแล้วก็จะต้องตั้งชื่อ

ถามว่ายังมีไหมผมผมกล้าพูดเต็มปากเลยว่ายังมีเพราะว่าในแต่ละวัน
ก็จะมีคนมาปรึกษาคนมาขอความช่วยเหลือเนี่ยค่อนข้า

มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้ฮะคุณพัฒน์หมอผีขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับ ครับผมครับผม
ผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญในรายการสถานีผีดุของเราแบบนี้สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาได้นะครับที่ ghost station dot thai rat at gmail dot com นะครับทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่างๆและ
ก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการแบบนี้ครับวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงนะครับเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันใหม่กับสถานีผีดุของเราที่นี่ฮะทาง YouTube ไทยรัฐของเราสี่ทุ่มตรงเป็นต้นไปอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมบอกต่อ

และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรา
ลาทุกท่านไปก่อนส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มวันนี้ไปแล้วครับฝันดี
ทุกคนสวัสดีทุกคนครับ ขอบคุณคุณพัด ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่าน
ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับและทุกค่ำคืนของวันศุกร์
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญไปพร้อมๆกันครับและในค่ำคืนนี้เรานำเสนอนักเล่าที่เคยสร้างปรากฏการณ์ใน The Ghost Radio ครับเพราะว่าเรื่องเล่าของพี่เขาภายในสามสัปดาห์มีคนเข้าไปย้อนฟังถึงหนึ่งล้านวิวด้วยกันครับและตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานี
ผีดุของเรานั้นนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับก่อนหน้านี้ นักเล่าท่านนี้ ได้มาเล่าเรื่องใน

กลายเป็นปรากฏการณ์ครับทั้งในเรื่องของผู้คนที่
ตามมาฟังเรื่องที่คุณพี่เขาเล่าและเสียงแปลกๆที่เกิดขึ้นในรายการ ปรารถนาดีถึงที่หมายเขาคนนี้ไม่ใช่ใครครับยินดีต้อนรับพี่ชิวครับสวัสดีครับ
พี่ชิวครับ พี่ชิวหรือว่าคุณครูชิว อ๋อนะครับคือวันนั้นเนี่ยผมจำ สวัสดีครับคุณแจ๊คครับ ครับผม
ได้แล้วก็หลายคนน่าจะจำได้ที่ได้ฟังรายการ พี่จิวโทรมาเล่าเรื่อง ปรารถนาดีถึงที่หมาย
ที่ไปรับผู้หญิงปริศนาคนหนึ่ง แล้วปรา ครับ
ได้แต่ก็ไม่แนะนำเพราะว่าของพวกเนี้ยบางทีมัน

เพราะว่าตรงบริเวณที่บอกว่าเป็นโค้งตรงนั้นน่ะไม่
แล้วแต่ทีมงานนะทีมงานเราคนนึงจับไปแล้ว
สงบสักสามปีเมื่อปีห้าศูนย์นั่นนะนึกก็ สี่เจ็ดครับ ห้า ศูนย์ สึนามิมันสี่เจ็ด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีห้า ศูนย์ ย้อนกลับไปประมาณสักสิบกว่าปี เรื่องของโศกนาฏกรรมขังวิญญาณ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรง สิบกว่าปีครับ ครับผม ครับผมเพราะว่าไปกันห้าหกคน เล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกันหน่อย

มาถึงวันที่ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดที่มีสึนามิใหญ่ก็เลยต้อง ยกเลิกไปเลยก็ ช่วงนั้นก็ไม่มีอะไรก็ปล่อยไปจนมามามาปีประมาณห้าศูนย์ก็เริ่มคุยกันว่า เอ๊ะ ต้อง cancel หมดเลย ครับ
นั้นคงคงพัฒนากันเสร็จแล้ว มั้ง อะไรเงี้ ยไปไหมเพราะว่าเราตั้งใจตั้งแต่จะไปตั้งแต่ปีปีสี่เจ็ดอยู่ แล้ว เอ่อพี่อีกคนก็บอกก็เอาดิเดี๋ยวจัดการให้อืม ก็โอเคจับจองอะไร cancel ไอ้ book อะไรห้องเฮืองไว้เรียบร้อย อืม อืมอืม ครับอืม
คุณภาระไหนผมพลายมาอยู่กับเราตรงนี้ละ
ขอฟังเรื่องราวของเขาหน่อยได้ไหม

นักงาน ก็เช็คอิน เขาก็บอกว่าบ้านของพี่เนี่ย เป็นรีสอร์ทนะเป็นรีสอร์ทสวยมาก ลักษณะเนี่ยมันจะเหมือนตูยู ครับ อืม
ครับ เปอร์ยู แล้วตรงกลางนี่เป็นสระน้ำ
คือทุกห้องจะได้สระหมด ตรงรีสอร์ทตรงนั้นใช่จะได้ สระหมดสระน้ำหมด แต่หลังของพี่เนี่ยมันจะเป็นหลังแรก หลังแรกซึ่งติดติดกับหาดหน่อยนึงก็เช็คอินเขาก็บอกว่าอ่าของพี่เนี่ยห้องเบอร์นี้มันนี้นะ บ้านหลังนี้หลังที่เท่านี้อะไรครับ คือทุกห้องก็หันหน้าเข้าสระน้ำหมดเลย อา ๆ อืม ครับ ครับ เงี้ย โอเคก็ ครับ

รถมาที่บ้านพักสวยคุณแจ็คสวย มาก เพราะว่าเขาทำใหม่สวยมากบรรยากาศน่าอยู่ เอ่อพอจอดรถปุ๊บเอ่อผมบอกคุณแจ็คนิ่งรถหนึ่งอ่ามันจะมีโรงรถอยู่ด้านข้าง จอดข้างๆแล้วเราต้องเดินอ้อมมัน อืม อืม ครับ

ดรองเท้าไง นั่งถอดรองเท้าอยู่หน้าบ้านมันจะมี เหมือนกับมานั่งตรงระเบียงเล็กๆก่อนเข้าห้องก่อนเข้าบ้านนะ แล้วก็ตั้งด้วยมุก อืมอืม ครับ

คราวนี้จะเหลืออยู่ประมาณสี่คนรวมพี่ด้วยก็ นั่งอยู่บนบนห้องห้องโถงมีบาร์อะไรเงี้ย เป็นบ้านที่สวยมากห้องสวยมากมันเหมือนกับว่าเพื่อนพี่ที่ที่เข้าไปนอนก่อนกับแฟนเขาเขาบอกเฮ้ยได้ยินเสียงเด็กเด็กสองคน ยัครับครับ ครับ อืมงไม่หลับไม่นอนอยู่สระน้ำอีกคนน่ะ เล่น่ น้ำอยู่ แต่มันแปลก เล่นน้ำอยู อืม

ก็บ้านจะเป็นสองชั้นนั้นนะครับ

เนี้ยมา เที่ยว แล้วไม่รู้ไงศพก็อยู่ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างเลย เด็กสองคนก็จมน้ำ อืม ส่วนผู้หญิงก็อย่างที่พี่ว่า หัวคงเข้าไปนั่น อืมผู้ชายก็ติด ว่าอะไร อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ อืมครับ
อย่างนี้ทำไงบอกเอ้า อืมใช่อย่างนี้ทำยังไง บอกงั้นเดี๋ยวผมหาหาบ้านหลังใหม่
แล้วกันเดี๋ยวเปลี่ยนดู เขาก็เช็คอยู่ประมาณสักห้านาทีนะ พี่เอานอกโครงการนี้ได้ไหมเพราะว่า ตรงนี้มันไม่มีแล้ว มันเต็ม ก็เลยบอกเอาได้แต่ขอให้พ้นจากบ้านหลังเนี้ย เขาก็เลยบอกเอาพี่โอเคเดี๋ยวพี่ไปขนของมาอะไรเงี้ย ครับ

แล้วที่ตรงนั้นเนี่ยโดนเต็มๆถูกไหมฮะ เออนะฮะเรียกว่าหลายคนเขาบอกว่า ตั้งตัวกันไม่ทัน เขามาเร็วมาก โดนโอ้โหเต็มมากเลย ครับผม ใช่ก็เจ้าหน้าที่ในนั้นเขาก็บอกว่ามันเยอะนะ พี่ตรง นี้ผมยอมรับ อืม อืม
ไม่บ่นก็ปรากฏว่าเราก็เลยเดินลงไป

ประมาณภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนบน ก็ใช้เวลาในการเดินทางพอสมควรค่ะ มาถึงกรุงเทพประมาณทุ่มกว่าๆก็ถึงบ้านพี่ตุ๊กขออนุญาตไม่บอกว่าตรงไหนนะคะ ก็พอมาถึงก็เจอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชาย ได้ครับได้ครับ
พี่ตุ๊ก แล้วก็สวัสดีอะไรเรียบร้อยอขออนุญาตเล่าลักษณะบ้านพี่ตุ๊กก่อนค่ะ บ้านพี่ตุ๊กเป็นบ้านหลังเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ เมื่อมองเข้าไปในบ้านเนี่ยซ้ายมือเป็นสนามหญ้าเล็ก ๆแล้วตัวบ้านอะเป็นไม้กึ่งไม้กึ่งปูน โดยที่ชั้นบนเป็นไม้ชั้นล่างเป็นปูน ด้านขวามือของเอ๋ค่ะก็จะเป็นครัวลักได้ครับ อืม อืม ครับ ครับ ษณะครัวไทยที่ถูกต่อเติมออกมา เมื่อเปิดประตูเข้า อือฮึ
ทางซ้ายมือก็จะเป็นนาฬิกาโบราณนะคะพี่แจ๊คนึกนาฬิกาโบราณ
ออกไหมคะที่มีลูกตุ้ม ใช่ ถัดจากนาฬิกาลูกตุ้มไปก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวที่ตัวใหญ่มากเลย ซึ่ง เราก็เห็นละ ถัดมาจาก มีลูกตุ้มแกว่งครับ

พี่ เนื่องจากคุณแม่พี่อะเสียชีวิตตั้งแต่พี่ยังแบบเบาะ แล้วคุณแม่ เลี้ยงก็เป็นคนที่ดูแลพี่มาตลอดนะคะพออ๋อเท่านั้นนะคะก็ไม่ถามอะไรต่อเพราะ ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว แล้วก็เลยเดินลงมาเพื่อที่จะทำอาหารเพราะว่าเราฉันมื้อเดียวเนาะ แต่ว่าตอนที่ลงมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานแล้วน้องไป โรอืม อ๋ อ ครับ อา อือฮึ ครับ อืม งเรียนแล้วระหว่างทำอาหารไปได้สักแป๊บนึงอะค่ะไม่ไม่นานนะคะเอได้ยินเสียง
เหมือนกับบอกว่า นั่งสมาธิ ช่วยด้วย นั่งสมาธิ ช่วยด้วยอยู่ตลอดเวลาค่ะ เสียงเข้ามาในหูหรือเข้ามาในจิตสำนึก เข้ามาในหูอย่างนี้เลยค่ะเหมือนกับพูดอยู่ข้างๆอะค่ะ แล้วก็เราก็แบบเหงื่อค่ะไหลข้างหลังทั้งทั้งที่ไม่ได้อากาศร้อนนะคะพี่แจ๊ค เหงื่อไหลข้างหลัง

จะแบบมีความหลุดพ้นหรืออะไรก็ตามใจเนี่ยเอ๋อโหสิแต่ขอให้หมดเวรกรรมกันชาตินี้นะ พอเราพูดจบอะค่ะเขาหายไปเลยค่ะ หายไปเลยเอก็นั่งสมาธิต่อได้จนประมาณสักสิบโมงกว่าๆนะคะก็ลงมา แล้วก็ฉันกันปกติจากนั้นก็เตรียมตัวให้พี่ตุ๊กขอคุณพ่อบวช

เราก็หันไปดูอีกทีนึง ปรากฏว่าเขาไม่ได้นั่งอยู่คนเดียวค่ะพี่แจ๊ค มันมีอีกร่างหนึ่ง อืม

แม่ เขาก็ออกไปข้างนอกอะแล้วสวดอะไรอยู่ไม่รู้อะค่ะจนคาดว่าน่าจะตีสองตามเวลาที่ที่ที่ที่คุณแม่เขาบอก เขาก็ปักธูปตึ้งลงที่สนามหญ้าค่ะ กลางสนามหญ้าเลย ตอนนั้นธูปไปหมดไปประมาณครึ่งแล้วนะคะ พอปักจึ๊กลงไปนะ บ้านนะคะมัน อืม ครับ อืมอืม อืม
เป็นลมพายุพัดแบบว่า ต้นไม้น่ะเอ็นไปหมดเลยนะคะ แต่สิ่งที่แปลกคือบ้านข้างๆอะคือคนโบราณเขาชอบปลูกต้นไม้ในบ้านใช่ไหมคะ ไม่มีลมเลย เป็นอยู่บ้าน อา ครับ อืม ๆ ครับ

รุ่งขึ้นไอ้กระเบื้องที่หล่นอะมันทำให้เราต้องเล่า

รับอากาศรอบทิศอะ แล้วก็เราจะนั่ง ครับ
กันเรียงกันเบาะหลัง ระหว่างนั้นเราก็นั่งสมาธิไป จนถึงจุดหนึ่งของระยะทางที่เราเดินทางไปอะ มันครับ อืม

วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีทุกท่านครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ